ติดตามพาดหัวข่าวเด่นประจำวันครับ
กองทัพภาคที่สามมอบเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิดบริเวณพื้นที่ฝึกยุทธวิธีจังหวัดตาก
พร้อมเตือนผู้ที่พบระเบิดให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ไปเก็บกู้ทำลายโดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีความผิด
อาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังร้องตำรวจปราบปรามยาเสพติดให้จับลูกศิษย์สาว
หลังพบว่าร่วมมือกับแฟนนุ่มลอบค้ายาเสพติดให้กับเพื่อนนักศึกษาถึงในรั้วมหาวิทยาลัย
หลายจังหวัดเริ่มเปิดงานเทศกาลสงกรานอย่างเป็นทางการแล้ว
กันพบว่าปีนี้กระแสผ้าไทยยังไม่มาขายดีสู้เสื้อลายดอกไม่ได้เพราะทั้งราคาถูกและสีสันสวยงาม
น้องเมรัชนกฟอร์มดีจนฉุดไม่อยู่เอาชนะนักตบสาวชาวจีนคู่ปรับเก่าที่ไม่เคยชนะมาก่อนได้เป็นครั้งแรก
ลิวเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรายการซูเปอร์ซีรีส์มาเลเซียโอเพ่น สองพัน

ติดตามข่าวสารของคืนวันที่

อยู่กับผมทัศนัยคุณจุธรัฐ

อายุ สิบสี่ ปีคนหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว

แต่พอรู้ข่าวว่ายังปลอดภัยก็ดีใจ
พ่อก็ยังไม่ได้เสียด้วยนะ ค่ะ ถูกต้อง

ไม่รู้ว่าลูกชายนั้นหายออกจากบ้านไปไหนนะฮะ

ก็จะมีการเยียวยากับครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิดนะครับ
ที่ไปพบระเบิดในสนามฝึกซ้อมรบเก่าของทหาร
ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าคนด้วยกันนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องเป็นข่าวดีสำหรับคอกีฬา

เพราะว่าคนคนนี้เนี่ย ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ชาวจีนเนี่ยอืม

ถูกต้องครับ สิบสอง ครั้งที่พบกันที่ผ่านมาไม่เคยชนะเลย
ติดตามความคืบหน้าผลงานของน้องเมย์ในข่าวกีฬา
ซึ่งวันนี้จะมาเร็วหน่อยจะพบกับชมในเบรกต่อไปเลย
นะครับในส่วนของไลน์ครับให้ทั้งสองท่านเชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์แล้วกันนะครับ ค่ะ

หลายๆคนก็อาศัยจังหวะตั้งแต่วันหยุดนี้เลย

บอกเล่าถึงบรรยากาศการเดินทางก็ได้ว่าเป็นยังไงบ้าง

เพราะว่าจริงวันนี้เริ่มติดแล้วเหมือนกันนะ
บางคนออกมาแบบเอ๊ะวันจันทร์อังคารลากันหมดแล้วเหรอ

คุณผู้ชมใครไปไหนบ้างเนี่ยไลน์มาบอกกันหน่อยว่า
ตรงไหนรถเริ่มติดหรือว่าตรงไหนที่ยังสามารถเดินทางสะดวกอยู่

หรืออยากที่จะให้ใครไปเที่ยวที่ไหนก็แนะนำกันมาได้เลย
นะคะเพราะว่าตอนนี้เริ่มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วด้วย
เพราะว่าเก็บบินค่าอาหารค่าที่พัก
เรื่องของการท่องเที่ยวในไทยเนี่ยลดหย่อนภาษีได้ด้วย
ส่งไลน์มาพูดคุยกับเราได้หน้าจอนะคะไม่เสียค่าใช้จ่าย
หรือว่าที่เป็นทางการแล้วก็เสิร์ชไทยรัฐ
พิมพ์พูดคุยกับเราฟรีๆแบบนี้เหมือนแชทกับเพื่อนนี่แหละ
ถูกต้องนะครับทุกข้อความของคุณผู้ชม
จะปรากฏบนหน้าจอของเราอย่างแน่นอนครับ

ความคืบหน้าเหตุการณ์ระเบิดที่จังหวัดตากกันก่อนครับ
ค่ะเป็นภายในพื้นที่ฝึกยุทธวิธีที่จังหวัดตากนะคะ
ซึ่งก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป ห้า คน

ก็จะมอบเงินเยียวยาให้กับผู้เสียชีวิตทั้งห้าคน
เป็นเงินรายละ ห้าหมื่น บาทค่ะ
พร้อมกันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนด้วย

ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บกู้ทำลาย
โดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีความผิดค่ะ
พลตรีพดุงยิ่งภัยบุญสุขผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามหนึ่ง

ไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สามโดยเด็ดขาด
หลังเกิดเหตุระเบิดบริเวณพื้นที่ฝึกยุทธวิธีกองทัพภาคที่สามจังหวัดตาก
เมื่อวานนี้เวลาไล่เลี่ยกันสองครั้ง
มีผู้เสียชีวิตไปห้าคน

ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที

ส่งผลให้นายสอนชัยเลิกม็อก
อายุ สามสิบ ปีเสียชีวิตทันที

ถัดมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที

บ้านหนองมะค่ามีผู้เสียชีวิตสี่คน

เด็กชายชัยพิสิทธิ์งิ้วเพ็ง

คือนายเม่งงิ้วเพ็งอายุ หกสิบห้า ปี
นางสมหวังงิ้วเพ็งอายุ ห้าสิบห้า ปี
ทั้งหมดเป็นคนในครอบครัวเดียวกันค่ะ

ซึ่งเบื้องต้นกองทัพภาคที่สามได้มอบเงิน
ให้กับทายาทผู้เสียชีวิตรายละ ห้าหมื่น บาท
มอบเงินให้กับผู้บาดเจ็บอีกรายละ สองหมื่น บาท
ทางด้านพันเอกวินไทยสุวา รีโฆษกกองทัพบกเ รื่องของ
ได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

โดยเจ้าหน้าที่ก็ประกาศย้ำไปแล้วว่า
บริเวณพื้นที่การฝึกของทหารนั้นถูกกันให้เป็นเขตพื้นที่อันตราย
เป็นพื้นที่ห่วงห้ามไม่ให้ใครเข้าไปค่ะ

ได้เข้าไปเยียวยาตามหลักมนุษยธรรมแล้ว
และเพื่อป้องกันเหตุเกิดซ้ำก็แจ้งกับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง
ที่อาจจะนำวัตถุระเบิดไปเก็บไว้ที่บ้าน
โดยไม่ต้องกังวลว่าจะมีความผิดค่ะ
มาต่อที่เรื่องสะเทือนวงการทหารเกณฑ์นะครับ
จากว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการเกณฑ์ทหารอยู่
ครอบครัวก็กังวลว่าจะปลอดภัยหรือไม่
หลังจากมีข่าวค้างเรื่องของทหารเกณฑ์ถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดครับทางด้านของกองพลทหารราบที่ สิบห้า มีการสั่งขังคุกนะครับ
นายทหารนะครับที่มีการรุมทำร้ายพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดจนเสียชีวิตนะครับ
เป็นเวลา สี่สิบห้า วัน พร้อมสั่งพักราชการทันทีถ้าเกิดว่าตำรวจนั้นมีการแจ้งข้อกล่าวหาครับ
ขณะที่ทางด้านของครอบครัวของพลทหารทรงธรรมก็ตัดสินใจชาปนกิจศพนะครับ
เนื่องจากว่าผู้ปกครองของทหารทั้งหกนายได้มีการเข้ามาขอขมาแล้ว
ญาติของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดตัดสินใจทำพิธีชาปนกิจศพ
พลทหารทรงธรรมตามกำหนดการเดิมครับ
หลังจากผู้ปกครองของทหารทั้งเจ็ดนาย
นายครับรุมทำร้ายพลทหารทรงธรรมจนเสียชีวิต
เข้ามาขอขมาบิดาและก็มารดาของพลทหารทรงธรรมทำให้ทุกอย่างนั้นจบลงได้ด้วยดี
ขณะที่บรรยากาศภายในวัดคงคาวดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีประชาชนและเพื่อนบ้านที่รู้จักมักคุ้นกับพลทหารทรงธรรม

โดยมีผู้บังคับการกรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสอง เป็นประธานในพิธี
สำหรับการเยียวยาครอบครัวของพลทหารทรงธรรมนั้น
ทางผู้ปกครองของทหารทั้งเจ็ดนายได้ทำข้อตกลงจะเป็นผู้รับผิดชอบร่วมกันครับ
ส่วนกระบวนการในการดำเนินคดีนั้นทางกองพลทหารราบที่ สิบห้า
ได้มีการสั่งขังนายสิบหกนายนะครับจำนวนสี่สิบห้าวัน
นายทหารชั้นสัญญาบัตรที่ตอนนี้ก็ถูกสั่งขังสามสิบวัน
เพื่อรอกระบวนการทางคดีอาญาและการทำสำนวนจากตำรวจ

และทันทีที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาทั้งเจ็ดคน
ว่ามีเจตนาและร่วมกันกระทำผิดจะถูกสั่งพักราชการทันที
และหากสารตัดสินว่ามีความผิดจะถูกให้ออกจากราชการทันทีเช่นเดียวกันครับ
พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ภาคใต้กันบ้างนะคะ

ที่ปัตตานีนะคะเกิดเหตุระเบิดสองจุดด้วยกันในอำเภอหนองจิก
ก็เป็นเหตุระเบิดทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นบาดเจ็บสองนาย
ด้วยการขณะกำลังลาดตระเวนในเส้นทางที่รับผิดชอบค่ะ
ทำให้ทหารบาดเจ็บสองนายค่ะ
เก็บกู้วัตถุระเบิดสุนัขทหารและตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานที่สิบยะลา
ยิงเข้าไปยังฐานปฏิบัติการทหารบ้านบาเจาะ
หมู่ที่สองตำบลบาเจาะอำเภอบรรนังสตา
ทำให้มีทหารบาดเจ็บด้วยกันสองนาย
เจ้าหน้าที่พบปลอกกระสุนลูกซองสองปลอกอยู่ด้านกำแพงโรงเรียน
ห่างจากฐานประมาณสามร้อยเมตร
นายกู้เกียรติวงกระพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา
ได้เข้าเยี่ยมอาการบาดเจ็บและมอบเงินช่วยเหลือเยียวยา
ร้อยเอกนครพิมสารผู้บังคับกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งเจ็ดสี่

แม้ล่าสุดอาการจะปลอดภัยแล้วแต่ยังต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ส่วนที่จังหวัดปัตตานีเกิดเหตุระเบิด สอง จุดด้วยกันที่อำเภอหนองจิกนะคะ
จุดแรกก็เริ่มที่ริมถนนสายปัตตานีหาดใหญ่
แรงระเบิดทำให้เสาไฟฟ้านั้นขาดเป็นสองท่อนค่ะ
ส่วนจุดที่สองเกิดขึ้นที่บริเวณแยกฟาร์มตัวอย่างจุฬาภรณ์
จุดนี้มีตำรวจบาดเจ็บด้วยกันสองนายนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าระหว่างที่ตำรวจภูทรหนองจิกหกนาย
กำลังลาดตระเวนเส้นทางรับผิดชอบ
พอถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นสวนยางพารา
คนร้ายกดชนวนระเบิดแสวงเครื่องด้วยวิทยุสื่อสาร
น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม
คาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะเป็นแนวร่วมชุดใหม่ที่ไม่มีข้อมูลประวัติ
แล้วก็ถูกแกนนำสั่งให้นำระเบิดไปวางไว้
ก่อนจะนำไปร่วมก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยกลุ่มวัยรุ่นตามขับรถจักรยานยนต์ไปประกบกับวัยรุ่นอีกสองคน ครับ
กลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว ส่วนตำรวจตอนนี้นะคะ
ได้หลักฐานสำคัญจากกล้องวงจรปิดค่ะ ซึ่งก็เป็นจุดที่ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ฝ่ายสืบสวนกำลังเร่งหาเบาะแสแล้วก็แกะรอยตามตัวคนร้ายค่ะ
ตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่งบริเวณถนนนิมิตรใหม่
ให้ญาติของสองเยาวชนที่เสียชีวิตให้ช่วยกันตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ชี้เบาะแสของคนร้ายนะคะ
ภาพที่บันทึกได้เป็นภาพขณะกลุ่มวัยรุ่นขับรถจักรยานยนต์แล้วตามประกบรถจักรยานยนต์ของเยาวชนที่เสียชีวิตสองคน
ก่อนจะพยายามขับรถตัดหน้ารถของผู้ตายล้มลงแล้วก็ขับหลบหนีไป
หลังจากนั้นเพื่อนผู้ตายที่ขับตามมาจอดรถจักรยานยนต์เพื่อให้การช่วยเหลือ
ส่วนคนร้ายได้อาศัยจังหวะชุลมุนขับรถจักรยานยนต์หลบหนีทันที
พันตำรวจเอกธนชัยอุตสาหกิจผู้กำกับการตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่
ยอมรับว่าภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นยังไม่ชัดเจน
และไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียนของคนร้าย
แต่ว่าตำรวจอยู่ระหว่างประสานขอภาพจากกรุงเทพมหานคร
เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดติดตั้งใกล้ที่เกิดเหตุ
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์
แล้วก็ยังแสดงความเชื่อมั่นด้วยว่ามีหลักฐานอื่นๆเพียงพอ
ที่จะสามารถจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้แน่นอนค่ะ
ทางด้านมารดาและญาติของเยาวชนที่เสียชีวิตทั้งสองคน
ยังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อยากให้ตำรวจเร่งรัดเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้กับครอบครัวอื่นๆ
โดยครอบครัวจะจัดพิธีชาปนกิจเยาวชนทั้งสองในวันพรุ่งนี้
เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดพระยาปลาย่านหนองจอก
แม้ว่าคดีจะยังไม่มีความคืบหน้าก็ตามค่ะ
และจากเหตุการณ์มีผู้หญิงรายหนึ่งนะครับไปโบกรถแท็กซี่กลับจากไปเที่ยวงานกาชาดเมื่
แต่วันที่ผ่านมา ไปเจอแท็กซี่กระทำอนาจารย์ต่อหน้า ค่ะ
แต่ว่ายังใจแข็งครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานมัดตัวนะครับ
ล่าสุดศาลก็มีการสั่งจำคุกหนึ่งเดือนปรับ ห้าพันห้าร้อย บาทกับคนขับรายนี้แล้วนะครับ
แต่ว่าสารภาพก็ลดโทษจำคุกเหลือ สิบห้า วัน และให้รอลงอาญาหนึ่งปีครับ
แขวงดุสิตถนนบรมราชชนนานีพิพากษาให้จำคุกนายสุริยะปานเกษมคนขับแท็กซี่สีเขียวเหลือง
ทะเบียนมมชชิง สี่ห้าสามสี่ กรุงเทพมหานคร
จำเลยคดีกระทำอนาจารย์โดยการสำเร็จความไคร้ต่อหน้าผู้โดยสาร
ขณะให้บริการผู้โดยสารในเส้นทางถนนจรรย์สนิทวงศ์
เหตุเกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาครับ ในชั้นการสอบสวนจำเลยก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
โดยสารพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วก็เห็นว่าจำเลยนั้นกระทำผิดจริง
พิพากษาให้จำคุกเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วก็ปรับ ห้าพันห้าร้อย บาท
ขณะที่คำรับสารภาพก็เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา
สารจึงเมตตาเห็นควรลดโทษให้กึ่งหนึ่งครับ
เหลือจำคุก สิบห้า วันแล้วก็ปรับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
แต่ว่าไม่ปรากฏว่าจำเลยนั้นเคยต้องโทษมาก่อน
โทษจำคุกจึงให้รอลงอาญาหนึ่งปี
และให้จำเลยรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุกๆสามเดือนครับ

คุณผู้ชมเร็วขึ้นจะมาในช่วงต่อไปมาดูผลงานของน้องเม
วันนี้ก็เอาชนะคู่ปรับเก่าจากจีนได้เป็นผลสำเร็จ
เนื่องจากว่า สิบสอง ครั้งที่พบกันไม่เคยชนะเลย
วันนี้ทำได้แล้วแล้วก็เข้าสู่รอบชิงต่อไปที่มาเลเซีย
ติดตามช่วงหน้ากับคุณวรปัตรครับ รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันชาวไทยมือสี่ของโลกทุบสถิติไม่เคยชนะหวังยี่หานลงได้สำเร็จพร้อมผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศรายการซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์ที่มาเลเซียติดตามในเรื่องรอบขอบสนามช่วงหน้า
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ ช่วงนี้มาติดตามเรื่องรอบขอบสนามมาดูผลงานของน้องเมย์รัชนกกันหน่อยนะฮะวันนี้ เชียร์แบบโอ้โหสนุกจริงๆ เซตที่สองนี่คือตามหลังมาสุดท้ายมาเอาชนะได้ต้องถามคุณวรปัตรว่าเจ๋ง ใช่ค่ะ สุดตัวเลย

อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เชียร์หรือว่าอวยแต่ว่าน้องอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีจริง
ไม่อยากให้เจ็บ ถ้าไม่ เจ็บมีโอกาสเลย ค่ะ
เจ็บนี่คือ เจ็บใจหรือว่าเจ็บกาย ครับ เปล่าอาการบาดเจ็บอาการ
ช่วงนี้ฟิตจริง ค่ะ เชิญเลยครับ เรื่องรอบขอบสนาม สนับสนุนโดยโตโยต้าฉลอง

ทั่วไทย สวัสดีครับพูดถึงฟอร์มของ

แต่จริงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเธอสามารถ

สามารถทำได้อีกนะครับเพราะว่าเธอนั้นถือว่า
เป็นนักแบตมินตันที่ทั่วโลกให้การยอมรับตั้งแต่เยาวชนแล้วนะครับ
ดังนั้นอยู่ในช่วงฟอร์มพีคแบบนี้สามารถไต่ระดับขึ้นไป
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเธอสามารถควบคุมอารมณ์ได้

อันดับโลกของเธอนั้นจะไม่อยู่เพียงแค่นี้ครับ
ฟอร์มล่าสุดนี่โอ้โหใครดูนี่ยอมรับเลยนะครับว่าน่าจะเป็นปีทองอีกหนึ่งปีของรัชนกแล้วนะครับ
การเล่นที่มาเลเซียโอเพ่นครับซูเปอร์ซีรีส์นะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มดีที่อินเดียโอเพ่นนะครับ
ได้แชมป์มา เดินทางถึงรอบรองครับรัชนกเจอกับหวังยี่ฮานนะครับมือหกของรายการจากจีน
สุดท้ายเอาชนะได้สองเกมรวดนะครับ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า นะครับเกือบจะแพ้ในเกมที่สองแล้วถ้าเกิดแพ้ต้องต่อเกมที่สามสุดท้าย
รัชนกนั้นเอาตัวรอดได้นะครับคว้าชัยเหนือหวังอี้หานได้เป็นครั้งแรกจากการพบกัน สิบสาม ครั้งนะครับ สิบสอง ครั้งก่อนนี้แพ้รวดครับ
ทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็อยากให้ทุกคนคอยเชียร์เมย์นะคะ
ในวันพรุ่งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ ขณะเดียวกันนะครับ

โพสต์ภาพผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหลังจากแฟนสาวสา
เอาชนะหวังยี่ฮานได้เป็นครั้งแรกว่า แล้วในที่สุดเธอก็ทำได้สู้ต่อไปนะครับ
ใช้คำว่าไอ้เปียกด้วยก็ถือว่าเป็นเบื้องหลังสำคัญ
ที่ทำให้น้องเมย์นั้นระเบิดฟอร์มเลยก็ว่าได้อันนี้น่าจะ
เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับที่หลายคนนั้นคาดการณ์กันไว้เพราะว่าหลังจากที่

เนี่ยสองคนนี้รุ่นราวคราวเดียวกันเข้าใจกัน
ไฮไลท์ของกีฬาในประเทศไทย
ก็จะมีวาระในการเลือกตั้งนายกสมาคมเรือพายด้วยนะครับซึ่ง
ตอนนี้ได้นายกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
วาระในการเลือกตั้งนะครับก็คือการประชุมใหญ่สามัญนะครับ
วาระสำคัญการเลือกตั้งในครั้งนี้

สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่าที่ประชุมเนี่ยก็เสนอชื่อพลเรือเอกชัยนรงค์เจริญรักษ์นะครับ
ยงงดออกเสียงเพียงแค่หนึ่งเสียงเท่านั้นทำให้พลเรือเอกชัยณรงค์นั้นได้รับเลือกให้เป็นนายกสมัยที่สองครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐกันบ้างในคู่เอกวันเสาร์ครับที่ชกกันไปเมื่อช่วงบ่าย
เพชรลำสินชห้าพยักษ์นะครับหรือว่าสกสุงัยยิมเก่าเจอกับฝนหลวงสิทธิ์บุญมี
ในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับตามเวลาไทย
ซึ่งเป็นไฟต์สำคัญไฟต์สั่งลาของปาเกียวนะครับ
ที่เจ้าตัวบอกว่าอย่างนั้นเข็มขัดนี้ออกแบบพิเศษครับ
มีภาพสเก็ตของ ปาเกียแล้วก็แบดลี่
ประมาณ ห้ากะรัตด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้
ในไฟต์ของการชกไฟต์พิเศษแบบนี้ซึ่งเป็นไฟต์ใหญ่ครับ

ชายเดี่ยวรอบแปดคนสุดท้ายจอห์นอิสเนอร์มือหนึ่งของรายการ
เอาชนะซุงยอนนะครับจากเกาหลีใต้สองเซตรวด
เจ็ดต่อหก ไทเบรก เจ็ดต่อห้า และ หกต่อสี่ ผ่านเข้ารอบรอง

จากคาซัคสถานครับสองเซตรวดเจ็ดต่อหกไทเบรกเจ็ดต่อสองและหกต่อ
ก็ผ่านเข้ารอบไปพบกับเอเลน่าเวสนีน่าจากรัสเซียครับ
วันนี้เกมไทยลีกนั้นหยุดพัก
ในรอบหกสิบสี่ทีมสุดท้ายตอนนี้แข่งขันจบไปแล้วสามคู่ครับ
การเดินทางไปเยือนของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่นะครับในไทยลีก
ก็เจอกับงานหนักที่เป็นเจ้าบ้านในดิวิชั่นสองสู้ขาดใจครับ
จบไปสามคู่สตูนนะครับแพ้พัทยาศูนย์ต่อหนึ่ง
โดยพัทยานั้นได้ประตูชัยจากสุธิสะอาดนาที แปดสิบสาม ท้ายเกมครับ
ส่วนปัตตานีนั้นเสมอกับเมืองทองหนึ่งหนึ่งนะครับ

สองนะครับโอ้เอาตัวรอดแบบหืดจับเลยครับ
ขณะที่มเกษตรศาสตร์เสมอกับอ่างทองนะครับ
ศูนย์ศูนย์ ต้องไปตัดสินที่การโดนจุดโทษ

เอาชนะไป สามศูนย์ หลังจากผู้เล่นของอ่างทองนั้น

ส่วนอีกสิบเอ็ดคู่ที่เหลือนั้นติดตามในช่วงครบข่าวดึกนะครับ
จะมีผลการแข่งขันมาฝากอย่างแน่นอนครับ

ซึ่งเป็นรายการสำคัญที่นักกีฬาไทยนั้นจะเก็บคะแนน
เพื่อไปแข่งขันในโอลิมปิกครับ

ทั้งทีมหญิงทีมชายเชียร์ขึ้นหมดเลยนะครับ
วันแรกของการแข่งขันครับที่ปากบารา
ก็เป็นรายการสำคัญนะครับที่จัดแข่งขันเป็นครั้งแรก
เพื่อให้นักกีฬานั้นมีโอกาสในการเก็บคะแนนไปโอลิมปิก
ทีมหญิงมีสิบเก้าทีมครับแบ่งเป็นสี่สาย

วรพศรดาลงกับทางธนรัฐาอุดมชวีครับ
นัดแรกชนะสิงคโปร์หนึ่งต่อด้วยชนะญี่ปุ่นหนึ่งนะครับ
ทำให้ไทยหนึ่งนั้นเข้ารอบแปดทีมแน่นอนแล้ว
แต่ยังเหลือการแข่งขันกับทีมออสเตรเลียสอง
วันพรุ่งนี้จะรู้นะครับว่าไทยหนึ่งนั้นจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายหรือไม่ครับ
ก็มี ห้า ทีมชนะ สอง นัดนะครับเหลือการแข่งขันอีก สอง นัด

มีห้าทีมแพ้สองนัดแรก
ก่อนชนะสิงคโปร์ สอง สอง เซตรวดยังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งนัดเพื่อลุ้นเข้ารอบ
ทีมชายนะครับ ยี่สิบสี่ ทีมแบ่งกัน แปด สายสายละ สาม ทีม
ประทีปสุขโตกับบรรลือนาคประคองชนะศรีลังกาสอง สองเกมรวดนะครับเกมต่อไปเจอโอมานซึ่งกำลังจะเริ่มการแข่งขันแล้วก็ทีมไทยสองครับณัฐนนท์อินเขียวกับอดิศร
ขวาวลำธารนะครับอยู่สาย ซี ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมเป็นที่สองของสายและชัยวิชิตคงอินกับชัยรัตน์หานอาสา
ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมเป็นที่สองของสาย
เช่นเดียวกันนะครับการลุ้นเข้ารอบสิบหกทีมของทีมชายไทยหนึ่ง
ติดตามผลได้ในรายการครบข่าวดึกคืนนี้
ส่วนการแถวสดนะครับในวันพรุ่งนี้ติดตามได้เวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวี
ครับ ทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องรอบของสนามในช่วงนี้นะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยโตโยต้าฉลองยอดขายอันดับหนึ่งทั่วไทย

ส่วนช่วงหน้าติดตามเรื่องราวที่แชร์กันในโลกโซเชียล
ที่มีการไปพบเด็กอายุ สิบสี่ ปี
ขับรถจักรยานยนต์มาตามหาพี่ชาย

สุดท้ายเป็นเรื่องโอละพ่อนะครับ
ติดตามเรื่องนี้กันต่อช่วงหน้ากับไทยรัฐนิวโชว์ครับ
สังคมออนไลน์แห่แชร์ตำรวจพระนครศรีอยุธยา
ช่วยเหลือเด็กชายอายุสิบสี่ปี

ตรวจสอบไปที่บ้านพบว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่
เด็กชายคนดังกล่าวนี้ออกจากบ้านมาโดยไม่บอกครอบครัว
ติดตามได้ในช่วงหน้า
ยังคงเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมส่งข้อความทางไลน์เรื่องของสงกรานต์นะครับว่าไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรรวมถึงเรื่องของเส้นทางการจราจรตอนนี้
ทุกพื้นที่เป็นอย่างไรก็ส่งข้อความทางไลน์เข้ามาว่า

ชวนเราสามคนไปเที่ยวก็ส่งข้อความเข้ามาทางไลน์ของเรา
มัติหมายจับเพิ่มแล้วนะคะ เป็นหมายจับขบวนการค้ายาเสพติดชาวภูฏานเพิ่มอีก ห้า คนค่ะ
ทางด้านตำรวจเองมีการเร่งประสานตำรวจสากล
เพราะว่าข้อมูลเบื้องต้นพบว่าผู้ต้องหาเหล่านี้หลบหนีออกนอกประเทศแล้วค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าการสืบสวนคดีพบศพชายต่างชาติ

บอกว่าสารอาญาได้อนุมัติ
หมายจับผู้ต้องหาคดีพบศพชายชาวภูตาน

นายพีมากันดุวัยห้าสิบเอ็ดปี

นางดีเชนดีมาวัย สามสิบเอ็ด ปี
นายกินซาวัยสามสิบสี่ปีชาวปูตาน
นายหารีบหาดุลตามางวัย สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
หลังตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานว่าผู้ต้องหาทั้งหมดนี้
มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีพบศพชายชาวต่างชาติ
ถูกยัดกระเป๋าแล้วก็ลอยมาตามคลององอ่าง
จากการตรวจสอบศพก็พบว่ามีสารเสพติดประเภทยาไอซ
ซุกซ่อนอยู่ภายในร่างกายนะคะ
พบหลักฐานเกี่ยวข้องกับความผิดเรื่องยาเสพติด
ก็สั่งการให้เร่งรัดคลี่คลายคดีโดยเร็วค่ะ
ขณะเดียวกันตอนนี้อยู่ระหว่างประสานตำรวจสากล
เพื่อจะขอตัวส่งผู้ร้ายข้ามแดนในคดีดังกล่าวด้วยนะคะ
รวมถึงเร่งขยายผลดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
แล้วก็จะกวาดล้างขบวนการค้ายาเสพติด
เพื่อลดความหวาดระแวงภัยของประชาชน
รวมถึงสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทย
ด้านความมั่นคงและความปลอดภัยค่ะ
โดยคดีนี้มีผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับแล้วเจ็ดคนด้วยกันนะคะ
เป็นชาวภูตานห้าคนชาวอินเดียแล้วก็ชาวเนปาน
หลังจากที่ตำรวจก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานแวดล้อม
รวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบ
ซึ่งทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองออกมายืนยันก่อนหน้านี้ค่ะว่า
ผู้ต้องหาทั้ง ห้า คนหลบหนีออกนอกประเทศตั้งแต่วันที่ สอง เมษายนแล้วค่ะ
ดูเรื่องของการค้ายาเสพติดภายในสถานศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยบ้างนะคะ
ซึ่งทางด้านของตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกุมนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะ
ลักลอบขายยาเสพติดให้กับเพื่อนนักศึกษาด้วยกัน
ทางอาจารย์นั้นเห็นความผิดปกติค่ะ
ก็เลยประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจให้จับกุมได้ยกทั้งแก๊งเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีของกลางเป็นยาเสพติดอีกจำนวนมากค่ะ
ยาบ้า สี่หมื่น เม็ด ยาไอซ์ หนึ่ง กิโลกรัม ยาเคตามีน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ขวด
และของกลางอื่นๆอีกหลายรายการ
เป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดยึดได้
ขณะเข้าจับกลุ่มนายชาคริตช้างบุญชู นางสาวตวงพลอยดวงดี
นักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังกับพวกอีกสองคน
หลังตำรวจได้รับการร้องเรียนจากอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดัง
ว่ามีกลุ่มค้ายาเสพติดที่มาลักลอบจำหน่ายยาเสพติดให้กับกลุ่มนักศึกษา
และขายให้กับนักท่องเที่ยวในสถานบันเทิงย่านรัชดาภิเษกสุทธิสารลาดพร้าวรวมทั้งรามอินทรา
ตำรวจจึงได้วางแผนล่อซื้อจับกลุ่มตัวได้ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ย่านเลียบทางด่วนรามอินทรา
จากนั้นขยายผลจับเพื่อนร่วมแก๊งภายในซอยนวมินทร์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เขตบึงกุ่ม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

รถหกล้อที่ฟาดานหนีตำรวจนะครับบริเวณปากทางเข้าวัดจันทรศุกร์
ครองสองธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
มีคนในรถประมาณ สามถึงสี่ คนได้ขับหนีไปกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรครับ
แล้วก็ไปเฉียวชนรถเสียหายหลายคัน
รวมไปชนประตูวัดครองหนึ่งแก้วนิมิตรจนพังด้วย
หลังจากนั้นขับหนีไปถึงหมู่บ้านสร้างใหม่ถนนเรียบครองสอง
ตำรวจจึงตัดสินใจยิงยางรถจากนั้นคนร้าย
ลงจากรถกระโดดข้ามกำแพงสูงสองเมตรหลบหนีเข้าป่าไปได้
ซึ่งเป็นป่าที่เป็นบริเวณกว้างก็ไม่สามารถล้อมจับได้ครับ
และเป็นช่วงของกลางคืนจึงทำให้หลบหนีไปได้ทั้งหมดนะครับ
ในรถนั้นพบว่ามีปืนยาวหนึ่งฟุตหนึ่งเล่มกระจกด้านหน้าติดสติ๊กเกอร์
คำว่าหจกนาคบุรินแล้วก็วัดบางภูนที่หนึ่งครับ
ล่าสุดในอำเภอนาคบุรินนายกเทศมนตรีตำบลบางภูน
ก็เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวนแสดงความบริสุทธิ์ใจ
บอกว่ารถคันนี้เป็นของลูกบ้านในเขตพื้นที่รับผิดชอบ
จึงติดสติ๊กเกอร์ดังกล่าวแต่ว่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันครับ
ด้านพันธบรวจโทประสิทธิ์สมบุญจิตรองผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรประตูน้ำจุลาลงกรก็บอกว่า
เมืองต้นเจ้าของรถได้ติดต่อไปขอรับรถคืนนะครับและจะชดใช้ค่าเสียหาย
หากให้กับรถที่ถูกชนด้วยและคาดว่าน่าจะมีนับสิบคัน
แต่ว่าล่าสุดนั้นมีเจ้าทุกข์เข้าแจ้งความเพียงรายเดียว
ส่วนคนขับนั้นยังไม่สามารถติดต่อได้ตำรวจก็เร่งหาหลักฐานเพื่อขอออกหมายจับ
ในข้อหาหลบหนีการจับกลุ่มและขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บ ส่วนโทรศัพท์ที่ผู้ต้องหาทำตกไว้ในรถนั้น
พบว่ามีการส่งไลน์คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายยาเสพติด
ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการสืบสวนผู้ที่เกี่ยวข้อง
แต่คาดว่าน่าจะเป็นการติดต่อขอซื้อเพียงเสพเองเท่านั้นครับ สำหรับใครที่ติดตามเล่นเรื่องของ Facebook ตั้งแต่ช่วงเช้าอาจจะ ได้ติดตามข่าวเรื่องราวที่มีการแชร์ต่อๆกันเรื่องของ เด็กชายวัย สิบสี่ ปีนะคะ ติดตามหาพี่ชายที่อยู่กรุงเทพมหานครบอกว่าจะตามให้ไปร่วมงานศพ อืม ครับ
พ่อค่ะ เดินทางมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ โดยที่ไม่มีหมวกกันน็อกด้วย ทางตำรวจนั้นก็เห็นใจค่ะ มีการซื้อข้าวแล้วก็ซื้อหมวกกันน็อกให้ แต่ปรากฏว่าในท้ายที่สุดเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องโอละพ่อที่เด็กนั้นโกหกตำรวจ
โดยพ่อของเด็กคนนี้ยังไม่ได้เสียชีวิตแต่อย่างใดค่ะ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาสังคมออนไลน์มีการแชร์ภาพ
เป็นเรื่องราวขณะที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรพระอินทราชา
กำลังช่วยเหลือเด็กชายวัย สิบสี่ ปี ขี่รถจักรยานยนต์ตัดจากเลนขวาสุดมาเข้าเลนซ้ายบนถนนสายเอเชีย
ช่วงจุดบริการทางหลวงทำให้ผู้ใช้รถคันอื่นๆบีบแตรกันเสียงดังสนั่นเลยนะคะ
เด็กชายเอนามสมมุติวัย สิบสี่ ปีคนนี้อ้างกับตำรวจบอกว่ากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
หลังจากตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาขี่รถจักรยานยนต์ตามหาพี่ชายที่กรุงเทพ
จะพาไปกราบเท้าศพพ่อเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเผาศพวันพรุ่งนี้
เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรพระอินทราชาได้ยินเรื่องราวก็รู้สึกสงสารค่ะ
ซื้อทั้งข้าวทั้งน้ำรวมทั้งจัดหาหมวกกันน็อกให้
และยังมอบเงินอีกจำนวนหนึ่งให้เด็กชายคนดังกล่าวเป็นค่าน้ำมันกลับภูมิลำเนา
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวนั้นเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ตามบัตรประชาชนของเด็กชายคนดังกล่าว
พบว่าเป็นบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่ พ่อแม่ของเด็กชายเอนั่งอยู่ในศาลาที่พักหน้าบ้าน
โดยมีญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านกว่า ยี่สิบ คนจับกลุ่มคุยกัน แล้วก็กำลังตรวจสอบข้อมูลว่าตอนนี้เด็กชายเออยู่ที่ไหนนะคะ
พ่อของเด็กชายเอเล่าว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นหลังจากกลับจากทำไร่ไม่เห็นลูกชายและรถจักรยานยนต์ก็หายไป
คิดว่าเดี๋ยวลูกก็คงกลับ แต่ผ่านมาจนดึกลูกชายยังไม่กลับบ้าน
จึงออกตามหาตามบ้านเพื่อนที่เป็นผู้หญิงก็ไม่พบ และได้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรโคกงามอำเภอด่านซ้าย
ต่อมาจึงได้รับแจ้งจากตำรวจว่าลูกชายอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คลายกังวลไปมาก
แต่ว่าตอนนี้อยากเจอหน้าลูกชายมากที่สุดค่ะ ส่วนเรื่องที่ลูกชายโกหกบอกว่าพ่อตาย
ก็คงเป็นเรื่องที่ลูกต้องโกหกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ส่วนผู้ที่เป็นแม่ก็เล่าด้วยน้ำตานองหน้า
บอกว่าพอทราบข่าวว่าพบลูกชายยังมีชีวิตอยู่ดีก็ดีใจมากค่ะ
แต่ก็ยังไม่สบายใจอยากให้ลูกชายกลับบ้าน ห่วงว่าจะโดนเพื่อนใน เฟซบุ๊ก หลอกลวง
ตั้งแต่เลี้ยงลูกมาไม่เคยตีลูกอยากเป็นอะไรก็ไม่ห้าม
ขอให้ลูกเป็นคนดีก็พอนะคะ และหลังจากหายตัวไปก็พยายามโทรศัพท์หาก็ไม่รับสาย
อยากให้ลูกกลับบ้านเร็วๆพ่อแม่รออยู่
ส่วนเรื่องที่โกหกบอกว่าพ่อตายแล้วทางพ่อแม่ก็ไม่ได้โกรธเคืองแต่อย่างใดค่ะ ก็โล่งใจนะ แต่ก็ยังห่วงอยู่เพราะไม่ได้เห็นลูก ก็อยากให้ช่วยสกัดจับไว้นะคะ เราจะได้ไปรับเอา แล้ว
ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะรับชมคลิปสัมภาษณ์พ่อและแม่ของเด็กชายเอต่อได้

แต่ขับรถจักรยานยนต์มาคนเดียวมาไกลเหมือนกันนะครับ
จากเลยมาถึงเกือบถึงกรุงเทพเลย

ถูกต้องนะฮะแล้วก็ไม่มีการสวมหมวกกันน็อกด้วย

ไปดูคำตัดสินของศาลที่รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับ
เนื่องจากว่าคดีของการวางเพลิง
ซึ่งกลายเป็นคดีระดับชาติขึ้นมาแล้วนะครับ
จากการวางเพลิงกลายเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าที่ใหญ่ที่สุดตามมา

ผู้ก่อเหตุถูกสารตัดสินให้ปรับเป็นเงินเกือบ สองพัน ล้านบาท
รวมทั้งมีการสั่งจำคุก ยี่สิบ ปีครับ

มือวางเพลิงเผาป่าจนเป็นต้นเหตุให้เกิดไฟไหม้ครั้งรุนแรงที่สุด
ในรัฐแคลิฟอร์เนียเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้า
ถูกสารสั่งปรับเป็นเงินจำนวนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท
พร้อมกับโทษจำคุกอีก ยี่สิบ ปีครับ
หลังยอมสารภาพต่อสารว่าเขาได้กระทำความผิดจริงทั้งในข้อหาวางเพลิง
ทำให้นักดับเพลิงบาดเจ็บรวมทั้งสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของผู้อื่น
โดยคดีนี้มีหลักฐานสำคัญจากคลิปวิดีโอที่นายฮันส์แมนได้ถ่ายตัวเองเอาไว้นะครับ
หลังจากจุดไฟใส่ป่าข้างทางไว้สองจุดด้านหลังของเขาก่อนจะหลบหนีไป
โดยขณะนั้นก็มีพลเมืองดีนั้นรับเขาขึ้นรถไปเพื่อพาตัวออกไปจากจุดเกิดเหตุครับ
นายฮันสแมนก็ได้โชว์คลิปนี้ให้กับคนขับรถคันดังกล่าวได้ดู
คนขับจึงได้บันทึกภาพเหตุการณ์ดังกล่าวเอาไว้ก่อนที่จะนำส่งให้กับพนักงานสอบสวน
นำไปสู่การจับกลุ่มนายฮันส์แมนได้อีกไม่กี่วันต่อมาหลังจากเกิดเหตุ
และทำลายบ้านเรือนประชาชนไปถึงสิบสองหลังรวมทั้งสิ่งปลูกสร้างอื่นๆนับร้อย
และยังส่งผลให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในย่านทะเลสาบทาโฮหลายพันคนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนของตัวเองครับ
โดยนักผจญเพลิงหลายพันนายต้องระดมกำลังเข้าไปควบคุมไฟป่าในครั้งดังกล่าวจนบาดเจ็บจำนวนมาก
และต้องใช้เวลาในการควบคุมเพลิงทั้งทางบกทางอากาศนานถึง ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงสุดท้ายเพลิงจึงสงบลงครับ
ล่าสุดปปชก็พร้อมจะตรวจสอบถ้าพบว่ามีนักการเมืองเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องติดตามประเด็นนี้ช่วงหน้าครับ
หากเป็นอดีตนักการเมืองจะต้องพิจารณาว่าดำรงตำแหน่งยุคใด เคยยื่นแสดงบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปชไว้หรือไม่ ติดตามได้ในช่วงหน้า
ซึ่งก็มีคนไทยรวมทั้งต่างประเทศหลายชาติ

ใช่ค่ะ ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นบุคคลชั้นนำเป็นระดับผู้นำ นะฮะ
ตอนนี้หลายหลายคนเนี่ยถูกตรวจสอบอยู่ แต่แน่นอนว่านอกจากบุคคลแล้วทางบริษัทเองก็ถูกตรวจสอบด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าพบความผิดปกติเหมือนว่าสำนักงานกฎหมายแห่งนี้กำลังจะปิดตัวลงเพื่อหลบหนีความผิดบางอย่างค่ะ
บริษัทสัญชาติปานามาที่ถูกเปิดเผยเอกสารภายในจำนวนกว่า สิบเอ็ดจุดห้า ล้านฉบับ
ซึ่งก็นำไปสู่วิกฤตความโปร่งใสในการทำธุรกิจแอบแฝง ผ่านบริษัทการค้านอกประเทศเพื่อเลี่ยงภาษี
แล้วก็ซุกซ่อนผลประโยชน์ของบรรดาผู้นำประเทศ นักการเมืองและคนดังหลายวงการทั่วโลกค่ะ
โดยสำนักงานอัยการเอลซัลวาดอร์เปิดเผยนะคะว่าตำรวจได้เข้าตรวจค้นและยึดเอกสารจำนวนมาก
รวมถึงคอมพิวเตอร์ ยี่สิบ เครื่องไปตรวจสอบ
นอกจากนี้ยังมีการสอบปากคำพนักงานเจ็ดคน
มีการถอดป้ายชื่อบริษัทออกไปเมื่อบ่ายวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ก็ทำให้เกิดข้อสงสัยหลายประการค่ะ
ต่อมาพนักงานก็เปิดเผยด้วยว่าบริษัทแม่ในปานามามีแผนจะย้ายสำนักงานแห่งนี้
แต่จนถึงขณะนี้ก็ถือว่ายังเร็วเกินไป
หากจะสรุปว่าสำนักงานแห่งนี้มีข้อมูลผิดกฎหมายอะไรหรือไม่ค่ะ
นำไปสู่การที่รัฐบาลทั่วโลกกำลังช่วยกันตรวจสอบ
แล้วก็สืบสวนเกี่ยวกับการกระทำผิดของมหาเศรษฐี
และผู้มีอิทธิพลตลอดจนนักการเมืองจำนวนมาก
การที่เขาช่วยลูกค้าเปิดบริษัทการค้านอกประเทศ
ไม่ได้เป็นการทำผิดกฎหมายแต่อย่างใด
แล้วก็ยืนยันอีกด้วยค่ะว่าทางบริษัทไม่เคยทำลายเอกสารใด
และไม่เคยช่วยลูกค้ารายใดเลี่ยงภาษีหรือฟอกเงินค่ะ

กรรมธิการปฏิรูปการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ต่อที่ประชุมกรรมธิการเพื่อให้ตรวจสอบต่อไปนะครับ

ถ้าเกิดว่ามีนักการเมืองเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องครับ
นายสันเสริญพลเจียดเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
ปปช ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน

บอกว่าถ้าหากเป็นรายชื่อของอดีตนักการเมืองตามพระราชมัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี สองพันห้า
และกฎหมายที่เกี่ยวข้องถือเป็นหน้าที่ที่ปปชจะต้องดำเนินการตรวจสอบ
โดยต้องพิจารณาว่าชื่อนักการเมืองดังกล่าวเป็นนักการเมืองยุคสมัยใด
และเป็นผู้ที่เคยยื่นแสดงบัญชีรายชื่อทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปชไว้หรือไม่
ซึ่งถ้ารายชื่อส่งมาถึงมือปปชก็จะนำมาตรวจสอบทันทีครับ
ด้านนายสังสิทธิพิริยบรังสรรค์สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
หรือสปทระบุว่าในฐานะกรรมาธิการการปฏิรูปการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ติดตามตรวจสอบเรื่องนี้ว่ากลุ่มคนนำเงินไปต่างประเทศเพื่ออะไรถูกกฎหมายหรือไม่
เพื่อรายงานต่อที่ประชุมสปทและคณะรัฐมนตรี
ให้มีมาตรการดำเนินการต่อไปเช่นการแก้ไขกฎหมายครับ
ดูว่ามันต้องปรับปรุงแก้ไขมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ผมคิดว่าไหนๆจะปรับปรุงแล้วเนี่ย
ก็เอาซะให้มันให้มันรอบด้านหน่อยนะครับ

ก็คือถ้าหากว่าเห็นว่าเป็นเรื่องฉุกเฉินเป็นเรื่องที่ทำลายภาพลักษณ์เนี่ยนะฮะ
รัฐบาลอาจจะตั้งกรรมการอิสระขึ้นมาชุดหนึ่งเลยก็ยังได้
โดยการที่เอานักการเงินนะฮะนักวิชาการเนี่ย
ขึ้นมาทำให้อย่างเร็วทำเรื่องเดียวเลยไม่ต้องทำเรื่องอื่นเลยไอ้อย่างเงี้ยก็ทำได้
นายสังสิทธิ์ระบุด้วยว่าหากจะใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เพื่อแก้ไขปัญหานี้
ก็มองว่าทำได้ครับแต่ว่าต้องพิจารณาให้รอบครอบ
ระมัดระวังคำนึงถึงผลกระทบด้านบวกแล้วก็ด้านลบด้วยครับ
นะคะก็ยังคงมีคนให้ความสนใจพูดคุยแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งจับตาดูกันอยู่ค่ะว่าประเด็นเรื่องนี้นั้น
มีรายชื่อคนไทยคนใดบ้างที่เข้าไปเกี่ยวข้องค่ะ
ตามรายงานล่าสุดหน้าหนึ่งไทยรัฐนะคะ ก็มีความคืบหน้าจากทางปปงที่แถลงว่า
มีรายชื่อคนไทยที่อยู่ในลิสต์ มีทั้งชื่อบุคคลและในนามบริษัทหลายร้อยรายชื่อ
แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเรื่องความผิด ตอนนี้กำลังประสานปปงทั่วโลกที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกัน
หาข้อมูลที่แน่ชัด เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกนะคะ
ในวันนี้ข่าวที่ถูกเสนอออกมาผู้คนในโลกโซเชียลก็ให้ความสนใจไม่น้อย
ระบุว่าอันนี้กำลังดังสื่อต่างชาติแฉเอกสารเกี่ยวกับการคอร์รัปชันโดยบริษัท
และหน่วยงานรัฐทั่วโลกแทบทุกประเทศ ของไทยเองก็มีเอี่ยวไปหลายสิบบริษัท
เข้าไปโหลดอ่านกันได้เลยครับ ล่าสุดนี้เห็นว่าทางปปงบ้านเรากำลังเตรียมตรวจสอบเอกสาร
และเตรียมแถลงต่อสื่อแล้ว นอกจากนี้เว็บไซต์กระทู้ชื่อดังอย่างพันทิป
ก็มีกระทู้เกี่ยวกับเรื่อง Panama Papers ขึ้นมา ชื่อว่ารู้จัก Panama Papers แบบเข้าใจง่าย
เด็กห้าขวบอ่านก็รู้เรื่อง โดยใช้วิธีการอธิบายในรูปแบบของการ์ตูนค่ะ
ซึ่งกระทู้นี้ถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็วในโลกโซเชียล มีถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ครั้งแล้วนะคะ ที่มีการแชร์กัน
ซึ่งผู้คนในโลกโซเชียลก็ให้ความสนใจ ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการล้างวงจรการคอร์รัปชันให้หมดไป
และกำลังจับตาดูคนไทยที่มีอยู่ในรายชื่อบัญชีว่า หลังจากที่ถูกตรวจสอบแล้วจะพบว่ามีความผิดหรือไม่ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นการเปิดเผยเอกสารลับครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในโลกจำนวนถึง สิบเอ็ดล้านห้าแสนฉบับ
หลุดรอดออกมาแล้วก็ทำให้สามารถมองเห็นถึงกลวิธีในการที่จะช่วยผู้นำประเทศหรือว่าอดีตผู้นำ
ตลอดจนบรรดานักการเมืองและคนร่ำรวยที่มีอิทธิพล ใช้วิธีอย่างไรในการฟอกเงิน
หรือว่าหลบเลี่ยงการจ่ายภาษี รวมทั้งซุกซ่อนทรัพย์สินในต่างประเทศด้วยค่ะ
และหลังจากสนชนั้นเห็นชอบเรื่องของมีคำถามพ่วงประชามติก็ทำให้หลายฝ่ายออกมาท้วงติงเพราะว่าคำถามนั้นยาวเกินไปเกรงว่าประชาชนจะสับสนกับการออกมาลงสิทธิ์ลงเสียงเรื่องของประชามติ
ติดตามการวิเคราะห์ช่วงหน้ากับตลบม่านการเมืองครับ
ตลบม่านการเมืองวิเคราะห์คำถามพ่วงประชามติที่ยาวและทำให้ประชาชนอาจสับสนด้วยการเลี่ยงคำถามจะให้วุฒิสภาเลือกนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ติดตามได้ในช่วงหน้า

ติดตามข่าวกันต่อช่วงนี้กลับมาติดตามประเด็นทางการเมือง
เฉพาะเรื่องของคำถามพ่วงประชามติ
ก็แสดงความเห็นค่ะบอกว่าการที่มีคำถามพ่วงประชามติ
หรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญได้ง่ายขึ้นนะคะ
ส่วนทางด้านของกรรมการการเลือกตั้งย้ำคำถามประชามติ
ควรสั้นชัดเจนแล้วก็ไม่ชี้นำค่ะ
นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตชี้แจงหลังถูกตำหนิ
กรณีที่ท้วงติง ถึงเรื่อง คำถามพ่วง ประชามติร่างรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าเป็นคน ที่แบบ
โดยระบุว่าแม้หน้าที่การตั้งคำถามที่
จะเป็นของสะพานนิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.

ถ้าหากไม่ชัดเจนมีข้อกังขาหรือว่ามีคำยาก
ที่ประชาชนทั่วไปจะเข้าใจ หรือชี้นำ
ก็ยิ่งยากที่จะทำให้เกิดความเที่ยงธรรมสมความตั้งใจของทุกฝ่าย
แม้กระบวนการทำประชามติจะดีเพียงใดก็ตามค่ะ
ดังนั้นถ้าหากปรับข้อความให้สั้นกระทัดรัดชัดเจน
ไม่มีลักษณะที่อาจจะถูกเข้าใจว่าชี้นำจนทำให้ประชามติเกิดความกังขา
โดยยังคงความหมายและเจตนาในการถามและการตอบ

แต่ถ้าหากทุกฝ่ายยืนยันว่าเกินขอบเขตเงื่อนไขทางกฎหมายในการจะปรับแก้แล้ว
ตัวเองในฐานะผู้ปฏิบัติงานก็พร้อมจัดการให้มีการออกเสียงประชามติอย่างเต็มที่
ด้านนายอลงกรณ์พลบุตรรองประธาน สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ หรือสปท ขอว่าอย่า คิดแทนประชาชนสุดท้ายก็คือว่าจะต้อง มีเป้าหมายแห่งชาติร่วมกัน ว่าเราจะต้องก้าวข้าม
ว่าจะไม่เข้าใจความหมายของคำถามพ่วงประชามติ อีกทั้งคำถามพ่วงของสปทไม่สามารถปรับแก้ได้แล้ว
จึงเป็นหน้าที่ของสนชและกกตดำเนินการทำประชามติต่อไป
ส่วนทางด้านนายจาตุรนต์ฉายแสงแกนนำพรรคเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่า
ถ้าหากติดตามความพยายามของแม่น้ำห้าสายตั้งแต่ต้น
จะเห็นว่ามีความมุ่งหมายชัดเจนที่จะให้ได้รัฐบาลที่มีคนนอกเป็นนายกรัฐมนตรี
ด้วยวิธีให้สวที่มาจากคสช.สามารถร่วมตั้งนายกรัฐมนตรีได้
และให้กำกับควบคุมการทำงานของรัฐบาลในเรื่องสำคัญ
ดังนั้นการวิจารณ์คำถามพ่วงประชามติไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้
แต่ข้อดีของการเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดจะทำให้ประชาชนตัดสินใจง่ายขึ้นว่าจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญค่ะ ต่อเนื่องกับเรื่องนี้นะครับวันนี้มา
วิเคราะห์ตลบม่านการเมืองครับเป็นช่วงที่คนไทยทั้งประเทศต้องคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบนะครับหลังจากที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช มีมติให้ตั้งคำถามพ่วงไปพร้อมๆกันกับการทำประชามติว่าจะรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะครับแต่ว่ามีหลายฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าแหมคำถามยาวเหยียดเกินไป ค่ะ
โดยเฉพาะกรกตบอกว่าต้องไปปรับปรุงคำถามใหม่
เปลี่ยนให้มันสั้นลงเข้าใจง่ายมากขึ้นให้ประชาชนเข้าใจถึงความหมายของคำถามนั้นนะครับ
วันนี้บรรดาคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะวิเคราะห์แล้วก็มองเรื่องนี้อย่างไรติดตามพร้อมกันในตลบม่านการเมืองครับ
เพราะว่าเราก็รู้รู้อยู่แล้วว่าความต้องการของใครเมื่อต้องการแล้วไม่ต้องทำให้สำลิดผลให้ได้
ไม่ได้แบบนี้ก็ต้องเอาอีกแบบหนึ่ง มันเป็นการทำประชามติที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาด นะครับ ค่ะ
คือธรรมดาของประชามติเขาอยากจะรู้ว่าประชาชนคิดเห็นอะไรในเรื่องใดก็ถามกันตรงๆ
เอาไม่เอา ก็จบกัน แต่คราวนี้กลายเป็น ประชามติเหมือนสามล้อพ่วงข้าง
คือนอกจาก ถามประชาชนว่าจะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้ว ยังมีคำถามพ่วงมาด้วย
แล้วก็เป็นเรื่องแปลกนะครับว่า คำถามที่พวกออกมาเนี่ย มันไม่ค่อยกลมกลืนไปกับเรื่อง ที่ถามในแง่ไหน
ที่ว่าไม่กลมกลืนเนี่ยอาจจะค้านว่ากลมกลืนก็ได้แต่ว่าผมมองว่าไม่กลมกลืนเพราะว่า ถามประชาชนว่า จะรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือไม่
ประชาชนตอบ และถามว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่รับเนี่ยหรือไม่รับเนี่ยจะต้องแก้ไขหรือไม่
มันก็ดูเป็นเรื่องแปลกนะครับว่าถามในสิ่งที่ไม่สอดคล้องกัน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

ควรจะทำอะไรให้มันแนบเนียน ให้มันสอดคล้องให้มันดูดีนะครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะประดิษฐ์ถ้อยคำใหม่
ทางกกตเขาบอกแล้วเดี๋ยวจะ คุยกับอาจารย์วิษณุ
เพื่อจะประดิษฐ์คำใหม่แต่ก็ให้ให้เป็นในลักษณะนี้ค่ะ

ครับ ก็คงจะช่วยได้

คือทำให้เข้าใจง่ายขึ้น นะครับแต่คงจะไม่ละทิ้งเป้าหมาย นะครับ
คือให้สวสองร้อยห้าสิบซึ่งแต่งตั้งเนี่ยมีส่วนร่วม ลงมติ
ก็ควรถามไป ตรงๆเลยไหมว่า ให้ให้สมาชิกวุฒิสภามีส่วนร่วม ในการตั้งนายก
ก็รอดูเพราะว่าคำถามก็ออกมาก่อนลงประชามติแน่ ใช่ไหมฮะ ค่ะ
แต่คราวนี้ผมมองในภาพรวมได้ไหม นะครับ

และถ้าเรา ดูจากความเคลื่อนไหว

ทั้งคอสชและทั้งคุณทักษิณ

ตอนนี้ก็จะแจกโปสเตอร์
ครับ อันนี้ชี้ชัดว่า
ทั้งฝ่ายต่อต้านคอสชเนี่ย
ของคุณทักษิณเนี่ยและพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เขาก็ยังคงดำรงเจตจำนงของเขาในความได้เปรียบ

เขาเคยบอกว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ชนะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำทุกอย่าง
เพื่อประคับประคองความได้เปรียบในการเลือกตั้งไว้

ก็อ่านชัดก็รู้
แล้วก็มีภารกิจที่จะต้องเปลี่ยนผ่าน
ถึงมีเครื่องมือมีกลไกอะไรแต่

เพราะว่าใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์

ผมขอมองตรงที่โฆษกรัฐบาลเนี่ย

สหรัฐอเมริกา พี่มะกันเนี่ยนะ

นายกประยุทธ์ไม่สบายใจเนี่ยนะเขาให้
พี่มะกันเขาให้จำกัดอำนาจทหาร
ทางนี้ก็โซ้ยกลับไปว่าชี้แจงหลายหนแล้ว
ทำไมพยายามไม่เข้าใจหรือ
แล้วก็มันผิดกฎหมายทั้งนั้นอะไรต่ออะไรเงี้ยนะ

ให้มีเสรีภาพทำผิดกฎหมาย

พอสมควรแล้วก็บอกให้พวกคนไทยเนี่ย
ที่ไปใช้เวทีประเทศอื่นเนี่ย

ทั้งคสชเองก็ชัดเจนแล้ว

เช่นกันประชาชนล่ะฮะ

ประชาชนก็ มีหน้าที่นะครับ
ในการที่จะหย่อนบัตร

หาทั้งสองฝ่ายที่ออกมาอย่างนี้ชัดเจนแล้ว ค่ะค่ะ

ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสองต่อศูนย์

ให้ สวมีสิทธิ์เนี่ยนะครับ
ผมก็มองดูว่าก็คงจะเป็น

นะครับเพราะคสชเองในตาม ร่างรัฐธรรมนูญ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันคล้ายว่ามันยังขาดอยู่นะฮะมันยังไม่ ครบองค์ประกอบนะครับ
เขาก็ต้อง ผลักดันอันนี้ขึ้นมาไม่งั้นเนี่ยโอ้โหคนตั้งทั้งสภาเนี่ย
คงไม่ออกมาสละสลวยออกมาให้แต้มมากมายอย่างนี้นะครับ
แล้วก็อำนาจของคสชเนี่ยก็ในการ แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีอะไรเนี่ยนะครับ
มันก็จะมี พร้อมทุกองค์ประกอบเนี่ยนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยก็คือว่าทาง
คณะ กรรมาธิการเนี่ยนะครับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยของอาจารย์มีชัยเองเนี่ย
เขาก็ มองดูในการไอ้ร่างที่มีการแก้ไขอันนี้เนี่ยนะครับที่จะให้มีการตั้งคำถามนี้ขึ้นมา
เขาก็มองดูบอกว่ามัน มันไม่ใช่เจตนารมณ์นะ กับ อ่าฮะค่ะ
รรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้คิดว่าจะให้มีอย่างนี้
และไม่ต้องการให้มีแบบนี้ด้วยนะฮะจึงไม่ได้เขียนเอาไว้ให้มันนั่นเลย
ตัดออกไปเลยทั้งหมดเลยไม่นี่เลยเพราะเขามองดูรู้อยู่แล้วว่า ถ้า มี คำถาม
อ่ามีคำถามอันนี้ขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นว่า
รัฐมนุนก็ยอมรับขึ้นมาต้องมีการแก้ไขให้ สวเนี่ย
เข้ามาร่วมในการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย เขามองถึงอนาคตว่า คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ในตอนนั้นน่ะถ้ามันจำเป็นเข้ามาเป็นเนี่ย คุณจะเป็นอย่างมีความสุขไหม
คสชกันนั่นแล้วกรรมธิการก็แล้ว ฝ่าย ไม่เห็นด้วยเพื่อไทยเสื้อแดง
แล้วก็แสดงออกมาเห็นแล้วประชาธิปัตย์อาจจะแทงกั๊กบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ก็เห็นอยู่ทั้งหมดก็อยู่ที่ประชาชนนั่นแหละ ว่าคุณจะเอายังไง ค่ะ อืม
นี่คือคำตัดสิน คุณจะชี้อนาคตของประเทศจะเอาแบบไหน
ทีนี้พรบประชามติออกมาละ เหลือแต่เพียงประกาศในราชกิจจานุเบกษา
มันจะทำให้โน้มน้าวคนได้ไม่เท่ากันไหมคะ?
เพราะกรทเองทางฝั่งรัฐบาลเองก็สามารถเต็มที่เชียร์ทาง ร่างร่างรัฐธรรมนูญได้เต็มที่
แต่ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งไม่เห็นด้วยก็ไม่สามารถที่จะรณรงค์หรืออะไรได้
มัน จริงๆแล้วมันถ้าคนถ้าคนมัน คนมันเชียร์แล้วมันก็เชียร์อยู่แล้ว
คนที่ไม่เชียร์มันก็ มันก็ไม่เชียร์
เพียงแต่ว่าเขาก็ต้องหามาตรการที่จะ ไม่ให้ใช้ ไอ้พลัง
แม้แต่เรื่องขันแดง มันก็ยังมีข่าวบอกว่า นี่เป็นอะไรอะ
นี่เป็นขันเบื้องต้นแล้วจะมี จะมีของแถมตาม เดี๋ยวมา

ที่ทำให้เขาต้องออกมาตรการแรง
ตรงนี้นี่มีการพูดกันนะ
ข้อเท็จจริงมันยังไงไม่รู้อะ
คนที่มีอำนาจรัฐเขาก็ต้องหาวิธีป้องกัน ของเขาอยู่แล้ว
แต่เราว่าเราต้องย้อนไปอีกอันว่า ในเรื่อง คำถามพ่วง
จริงแล้วเนี่ย ก่อนนั้นที่ข้อเสนอของ ให้กรรมาธิการ
ให้กรรมการร่างของอาจารย์มีชัยเนี่ย
เขาก็เสนอเต็มเต็มเต็มแม็กซ์อะใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเรามองจริงโดยโดยที่คุณจะขับเคลื่อนห้าปีเนี่ย

คุณต้องถืออำนาจรัฐก็คือนายกรัฐมนตรี
แต่นี่ว่าเมื่อมาถึงมันอาจจะไม่รู้นะมันอาจจะมองได้สองแง่
สองแง่คืออาจารย์มีชัยก็เห็นว่า

ว่า ถ้า มัน ขั้นแรกไม่ผ่านเนี่ย ก็ให้สวเข้ามาร่วมระดับหนึ่ง ค่ะ อ่า
ก็คิดว่าน่าจะพอ แต่ว่าคอสชคงคิดแล้ว
เอางี้ดีกว่าแน่นอนกว่า
แสดงว่าคอสชไม่มั่นใจ

แล้วคิดว่าคงมีการล็อบบี้ในสปทหรือสปช.

แล้วก็ไอ้พวกสปทสนชเนี่ย
เขานั่งเรือแป๊ะใช่ไหม

คุณก็ต้องไปทำงานคุณต้องจ่ายค่าเรือ

สิ่งที่เขาจะได้รับหลังจากขึ้นเรือ
จนจนมันมันจะทำให้กระบวนการ ทำให้ไอ้พวกที่มันไม่เห็นด้วยเลย
มันก็เหมือนนักการเมืองสมัยหนึ่ง
ที่มันเรียเชียร์ เชียร์ หัวหน้า พรรค เพื่อนก็ ฉันทุก เชียร์ อ่า ผู้นำค่ะ
นี่คือนิสัยถาวรของ การเมือง

ที่อ้างว่าเป็นสมัครเล่นแล้วเข้ามาทำ
ก็ต้องหาวิธีการเช่นนี้
ผมอยากจะชี้ไปถึงประเด็น
ในการที่ทำงาน
ของสปทก็ดีสนชก็ดี
ผมว่าค่อนข้างจะน่าเกลียดนะครับ ในแง่ที่ว่า
เฉลี่ยกันเกินไปแล้วก็ถามกันตรงๆ
โดยไม่ต้องใช้สมอง
จริงแล้วเนี่ยนะฮะ มันน่าจะ ตั้งคำถามที่เหมาะกว่าที่ผมชมกกต.
นะครับกรกตซึ่งเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติเนี่ย
ก็ ตีเรื่อง คืนไปว่าต้องตั้งคำถามให้ง่ายแก่การเด้งออกมาเลย
เข้าใจ เพราะคำถามอันนี้ดูดีๆแล้วที่ออกมาจากสภานิติบัญญัติเป็นคำถามลวง
เป็นคำถามหลอกให้คนสับสนเข้าใจผิด
ที่ถามว่าให้รัฐสภาลงมติเรื่องนายกดีหรือไม่
คนส่วนใหญ่เขาไม่สามารถจะ มานั่งคิดหรือแยกแยะว่ารัฐสภาคืออะไรส
สภาผู้แทนและวุฒิสภาสองสภารวมกันเป็นหนึ่งรัฐสภา
ก็คิดผสมปนเปว่าก็ดีแล้วนี่ให้รัฐสภาเลือกนายก
วก็คืบคลานเข้าไปมีสิทธิ์มีเสียงด้วย
ว่ามันเป็นการตีเนียน คือ คือจะไม่บอกว่าให้อำนาจสว โหวต นะฮะตี เนียนเออ ค่ะ
ถึงจะเป็นเรื่องของรัฐสภา อะไรเงี้ยถูกต้องถูกต้อง

จะให้สวมีสิทธิ์ร่วมโหวตนายกด้วยหรือไม่
แล้วผลจะออกมาแตก ต่างกับ คำว่า อ่า อ่า ใช่
ให้รัฐสภาเลือกนายกหรือไม่เนี่ยแตกต่างกันเยอะนะครับ
ต้องให้ชัด เพราะ ถ้าไม่ชัดต้องฝาก ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว คำถาม
อย่างนี้หลอกลวงนี่ให้ประชาชนมา
ประชาชนเองเนี่ยก็จะบอกว่าเอ๊ะก็ถูกหลอกเหมือนกันนะ อ่า

การออกมาแบบที่ว่าเนี่ยถ้าไม่ชัดเนี่ยนะคำกวมคำกวมเนี่ย

เพราะว่ามติของสนชเขาก็
เขาเรียกว่าเล่นสำนวนเล่นศัพท์
ตามรัฐธรรมนูล

กลัวกลัวอยู่เหมือนกัน ถ้าหากว่าเราไม่ทักเนี่ยนะ แล้วเผลอไปก็ ค่ะ อ่า

ฝ่ายที่ได้เปรียบในสนามเลือกตั้งก็พยายามรักษาความได้เปรียบไว้
ฝ่ายอำนาจพิเศษ ซึ่งปล่อยให้เลือกตั้งแล้วเนี่ยจะต้องไปเจออะไรบ้าง
เขาก็มองข้ามช็อตไว้แล้ว
ไอ้การที่ก่อนจะไปลงประชามติ หรือลงประชามติแล้วก่อนเลือกตั้งเนี่ย
สถานการณ์บ้านเมืองการปะทะกันการเผชิญหน้ากันตรงนี้เนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นผมว่าตรงนี้เนี่ยน่าติดตามมากกว่า
ช่วงหน้าเราจะติดตามเรื่องของสงกรานกัน
คงต้องถามทั้งสองท่านว่าเตรียมเสื้อผ้าแบบไหนไปเล่นน้ำสงกรานต์กันบ้างครับ
ก็ต้องนึกถึงลายดอกเพราะว่าผ้ามันบางด้วย
ถ้าเป็นผ้าไทยบางชนิดมันหนาไป หนาไป

จำได้ว่าปีที่แล้วผู้ประกาศนัดกันใส่ผ้าถุงชุดไทย

ปีนี้กระแสผ้าไทยไม่ค่อยมา
แต่ว่าเสื้อลายดอกมาแรงกว่ายอดขายค่อนข้างดี
ติดตามพร้อมกันช่วงหน้าครับ เสื้อลายดอกที่จังหวัดหนองบัวลำพูขายดีรับเทศกาลวันสงกรานต์ส่วนชาวจังหวัดพิษณุโลกร่วมทำบุญส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุและแห่ผ้าแพรรอบเจดีย์หลวง

ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศของการจัดงานสงกรานที่จัดขึ้นทั่วประเทศ

ถ้าพูดถึงเรื่องของสงกรานแน่นอนนะครับ
ต้องนึกถึงเสื้อผ้าลายดอกหรือว่าผ้าไทย
เพราะว่าเป็นเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสสวยงาม
เข้ากับประเพณีสงกรานของไทยนะครับ
ตอนนี้ครับเสื้อผ้าลายดอกนะครับก็ขายดีเป็นพิเศษนะครับ

เพราะว่าเป็นการไปซื้อรองรับช่วงของสงกรานครับ

มีการจัดพิธีส่งน้ำพระบรมศาลีบริกฐาตุนะครับ
พร้อมทั้งมีการห่มผ้าแพร่รอบองค์เจดีหลวง
อายุกว่าเจ็ดร้อยปีที่วัดราชบุรณะด้วยครับ
ไปดูกันก่อนที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ชาวจังหวัดพิศนุโลกจำนวนมากร่วมใจกันทำบุญ
ก็จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพล
แล้วก็ประกอบพิธีอันเชิญพระบรมศาลีบริกฐาตุ
ที่ประดิษฐานอยู่บนมนตบวัดราชบุรณะ
นำไปตั้งบนแท่งพิธีเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
มีโอกาสไปส่งน้ำพระบรมศาลีบริกฐาตุ
ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้นะครับ
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงคราน
จากนี้ยังได้ร่วมกันห่มผ้าแพร่สามสี

ลงจากสาราการประเรียนก่อนไปวนรอบเจดีหลวง
อายุเก่าแก่กว่าเจ็ดร้อยปีจำนวนสามรอบ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็ครอบครัวครับ

พระครูสุนทรเจติยารักษ์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยคำ
พร้อมด้วยประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
ทำพิธีอันเชิญพระรอดหลวง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า ปี จากบนวิหาร
เพื่อให้ประชาชนได้ส่งน้ำขอพร
เนื่องในวันเทศกาลสงครานหรือว่าปีใหม่เมืองประจำปีนี้ครับ
ไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายน

ส่งผลให้เสื้อลายดอกนั้นก็ขายดีตามไปด้วย
นางวาสนาพลขางเจ้าของร้านขายเสื้อ
ในเขตเทศบาลเมืองหนองบัวลำพูก็บอกว่า
ปีนี้หน่วยงานราชการก็รวมทั้งประชาชนนะครับ
ก็นิยมพากันไปซื้อเสื้อลายดอกจำนวนมากนะครับ
แล้วก็ปีนี้ขายดีมากเพราะราคาไม่แพงเหมือนปีที่ผ่านมา
ของเด็กเนี่ยราคา เจ็ดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
ส่วนผู้ใหญ่ก็ไม่แพงเหมือนกันครับ

ก็ขายได้ถึงวันละสองร้อยตัว
และคาดว่าจะขายดีไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ครับ

ว่าจะเป็นลายดอกหรือว่าผ้าไทยใส่กันได้

ที่ประชาชนจะสามารถใช้สิทธิ์ทั้งกินแล้วก็เที่ยวได้

ซึ่งจากการสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีในวันนี้ก็พบว่ามีประชาชนจำนวนมาก
เดินทางไปรับประทานอาหารตามห้างสรรพสินค้าค่ะ
ตลอดทั้งวันมีประชาชนทยอยเดินทางไปใช้สิทธิ์มาตรการกินเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์
ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ ตามร้านอาหารต่างๆ ภายในห้างสรรพสินค้า
ทุกร้านก็เตรียมความพร้อมในการที่จะออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบให้ค่ะ
ทำให้ผู้ที่ใช้สิทธิ์ไม่ต้องรอนาน ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นมาตรการในการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
สอดรับกับมาตรการของรัฐ ห้างสรรพสินค้าต่างๆ
จึงมีการจัดแคมเปญลุ้นรับสิทธิพิเศษต่างๆด้วยนะคะ ทางผู้บริหาร The Emporium Group ก็เชื่อว่ามาตรการนี้
ประชาชนสามารถนำรายจ่ายไปลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
จะเป็นการจูงใจให้ประชาชนมาใช้จ่ายในห้างสรรพสินค้ากันเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบถึงร้อยละสามสิบ
ตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ
ทีนี้เรื่องนี้หลายคนก็เดินทางไปท่องเที่ยวในไทย แล้วก็เตรียมที่จะขอใบกำกับภาษีจากหลาย ๆ ที่
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องออกมาเตือนกันนิดนึงนะคะ
เพราะว่าสมาคมภัตตาคารไทยเขาออกมายอมรับนะคะว่าประชาชนอาจจะใช้สิทธิ์ได้ไม่เต็มที่มากนัก
เพราะว่าร้านอาหารทั่วประเทศเนี่ยนะคะสามารถที่จะออกใบกำกับภาษีได้เนี่ยมีเพียง หนึ่งหมื่น ร้านเท่านั้น
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณสิริภักกมลไตรตรึงตรีคูณค่ะ
ผักสดเนื้อหมูเนื้อปลาและวัตถุดิบต่างๆในร้านครัวคุณกุ้งย่านท่าราชวรดิต
ส่วนใหญ่ซื้อจากตลาดสด โดยมีค่าใช้จ่ายวัตถุดิบเฉลี่ย สามแสน บาท จากต้นทุนวัตถุดิบทั้งหมด หนึ่ง ล้านบาท
ส่วนที่เหลือจะซื้อจากห้างค้าส่งที่สามารถออกใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มเต็มรูปแบบได้
รายจ่ายจากวัตถุดิบส่วนใหญ่เกินครึ่งไม่มีใบกำกับภาษีอย่างถูกต้องนะคะ เนื่องจากว่าวัตถุดิบที่ซื้อมา
ซื้อจากตลาดสดค่ะ ไม่มีใบเสร็จรับเงินมาให้ทำให้บรรดาร้านอาหารจากทั่วประเทศเกือบร้อยละเก้าสิบ
ริ่มจากต้นทางคือตลาดสดค่ะ นอกจากว่าจะต้องเสียภาษี ถูกไหมคะ ภาษี ภาษีร้าน อาหารที่เยอะ มาก เจ้าของกิจการครัวคุณกุ้งยืนยันว่า ร้าน จดทะเบียนภาษี มูลค่าเพิ่มหรือ แวต
ตาม กฎหมายการ ทำธุรกิจ บริการ สามารถออกใบกำกับภาษีให้แก่ลูกค้าได้ ตั้งแต่เริ่มต้นจาก ภาษี เดี๋ยวนี้ภาษีอะไร
แต่ยอมรับว่าปัญหาของร้านอาหารส่วนใหญ่คือไม่สามารถขอใบกำกับภาษีจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดได้
ซึ่งจะกระทบต่อการทำรายรับรายจ่าย สรุปเป็นรายได้สุทธิประจำยื่นภาษีต่อกรมสรรพากร
ประกอบกับมีต้นทุนจากการชำระภาษีหลายประเภท เช่นภาษีป้ายร้านค้า และภาษีลานจอดรถ ซึ่งถือเป็นต้นทุน
ประกอบกับเศรษฐกิจไม่ดียอดขายตก รายได้ไม่ถึงเกณฑ์ทำให้ร้านอาหารส่วนใหญ่ไม่เข้าสู่ระบบภาษี
ขณะเดียวกันผู้บริโภคเองไม่ต้องการจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม จึงไม่ขอใบกำกับภาษีจากทางร้าน
พวกผักกุ้งหอยปูปลามันไม่มีอยู่แล้ว นะคะไม่มีใบเสร็จอยู่แล้วนอกจากเป็นพวกน้ำมันพืช
ต้องเป็นขั้นตอน เพราะทุกวันนี้มันทำอะไรมันกระโดดข้ามไปข้ามมา
บางครั้งประชาชนก็ทำอะไรไม่ค่อยถูก
ข้อมูลจากสมาคมภัตตาคารไทยระบุว่า
ไทยมีร้านอาหารทั่วประเทศ หนึ่งแสนร้าน
แต่มีร้านที่สามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบได้เพียง หนึ่งหมื่น ร้าน
อาจทำให้ประชาชนใช้สิทธิ์ตามมาตรการกินเที่ยวช่วงสงกรานต์
ลดหย่อนภาษี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้ไม่เต็มที่

จะช่วยกระตุ้นให้ร้านอาหารเข้าสู่ระบบภาษีเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น ร้าน
ในเมื่อรัฐบาลไม่มีแรงจูงใจอะไร
ให้คนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่รัฐบาลมากระตุ้น
หรือมาสร้างแรงจูงใจกับผู้ประกอบการร้านอาหาร
ว่าถ้าเข้ามาสู่อย่างนี้แล้วเนี่ยยอดขายคุณจะสูงขึ้น
เป็นแรงจูงใจให้ผู้บริโภคอยากมาใช้
แล้วโดยเฉพาะจะเป็นผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อด้วย

ที่พบว่าช่วงมาตรการช็อปช่วยชาติปลายปี สองพันห้า
มีประชาชนหลายรายร้องเรียนมาว่า
ภาครัฐคาดหวังว่าการออกมาตรการครั้งนี้
นอกจากจะกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่าย
การร้องขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบจากผู้ซื้อ
ยังจะช่วยกระตุ้นให้ร้านค้าร้านอาหาร
ที่มีรายได้เกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อปี
เข้าสู่ระบบภาษีมากขึ้น
สิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ช่วงหน้าจะมาติดตามความคืบหน้าของคดี
ที่มีพ่อค้านุ่มชาวไทยไปทะเลาะกับแม่ค้าสาวชาวพม่า

พ่อค้าหนุ่มชาวเชียงรายได้ประกันตัวแล้ว
หลังเกิดเหตุทะเลาะวิวาสกับแม่ค้าชาวพม่า

เตรียมขึ้นศาลช่วงปลายเดือนนี้

โอ้โฮ

ไปดูเหตุการณ์ทะเลาวิวาสของพ่อค้าแล้วก็แม่ค้า

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดท่าขี้เหล็กค่ะ
มีปากเสียงกันระหว่างพ่อค้าแม่ค้าร้านอยู่ตรงข้ามกันนี่เอง
โดนจับทั้งคู่มีการตั้งข้อหาสามข้อหา
แต่ว่าล่าสุดค่ะพ่อค้าชาวไทยก็ได้รับการปล่อยตัว
ได้รับการประกันตัวชั่วคราวแล้วนะคะ
จากกรณีที่พ่อค้าวัย สามสิบหก ปี
ซึ่งเป็นชาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายกระเป๋าหนังเครื่องหนังต่าง
ตลาดท่าล้อจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่า
ไปมีปากเสียงกับร้านจำหน่ายเสื้อผ้าของชาวพม่า

ก็เป็นสาเหตุนำไปสู่การแจ้งความดำเนินคดีสามข้อหาด้วยกัน
ข้อหาแรกคือข้อหาทำร้ายร่างกาย
ข้อหาที่สองด่าทอทำให้อับอายในที่สาธารณะ
และข้อหาที่สามกฎหมายเกี่ยวกับชาวต่างชาติว่าด้วยการเข้ามาประกอบอาชีพในประเทศโดยไม่ได้รับอนุญาตและมากระทำผิด
มีโทษจำคุกสูงสุด หนึ่ง ปี ต่ำสุด หก เดือน ทำให้ตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจจังหวัดท่าขี้เหล็กนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะพ่อค้าชาวไทยก็ได้รับการประกันตัวจากศาลจังหวัดท่าขี้เหล็กออกมาแล้ว
วงเงินประกันอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านจานหรือว่า หกแสน บาทไทยค่ะ
มีกำหนดนัดส่งตัวไปขึ้นศาลที่จังหวัดท่าขี้เหล็กในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่จะถึงนี้
พ่อค้าชาวไทยรายนี้รายนี้หลังจากได้รับประกันตัวก็บอกนะคะว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ประกอบกับว่าตัวเองเจอปัญหาด้านเศรษฐกิจขายไม่ดีจนไม่พอจ่ายค่าเช่าร้านก็เลยเกิดความเครียด
ก็ฝากเตือนมายังพ่อค้าแม่ค้าที่จะไปทำการค้าฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็ก
รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะคะว่าให้ศึกษาด้านกฎหมายให้ดี
และที่สำคัญให้เคารพกฎหมายของทางการพม่าอย่างเคร่งครัด ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นเหมือนตัวเขานี่แหละค่ะ
ในวันนี้มีการสัมมนากันประเด็นเรื่องของภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งทางด้านนักวิชาการก็มองว่าการบริหารจัดการน้ำที่ผ่านมาของภาครัฐยังคงมีจุดอ่อนเพราะว่าไม่มีการกระจายอำนาจกันค่ะ
ก็เรียกร้องอยากให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแลในเรื่องนี้
ขณะเดียวกันทางด้านของกรมชลประทานก็เป็นห่วงว่าวิกฤตน้ำแล้งในเวลานี้จะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วค่ะ
ในงานสัมมนาสาธารณะฝ่าวิกฤตน้ำ นายทองเปลวกองจันทร์รองอธิบดีกรมชลประทานยอมรับว่า
เขื่อนอุบลรัฐอาจจะมีศักยภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าลดลงเพราะปัจจุบันใช้น้ำที่ระดับต่ำสุดที่มีผลต่อความมั่นคงในการผลิตกระแสไฟฟ้าไปแล้ว แปด ล้านลูกบาศก์เมตร
และถ้ายังไม่มีน้ำไหลเข้าเขื่อนเพิ่ม จะทำให้กำลังการผลิตต่ำลงเรื่อยๆ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ส่วนเขื่อนภูมิพลใช้น้ำสำรองแต่ยังไม่มีผลต่อการผลิตกระแสไฟฟ้า
พอแต่ว่าในการผลิตกระแสไฟฟ้าผมยกตัวอย่างนะครับว่าระดับน้ำต่ำสุดที่จะมีเสถียรภาพในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
สมมติว่าระดับหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้มันถึงแล้วมันต่ำกว่าระดับนั้นแล้ว ครับ
แต่ถ้าน้ำมันต่ำลงไปเรื่อยๆนะมันมันไม่สามารถที่จะผลิตเดินเครื่องไฟฟ้าได้ครบทุกเครื่อง มันก็จะหรี่ลงไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึงต่ำสุด
นั่นเขาเรียกว่าจะไปถึง dead storage หรือน้ำตายแล้วแต่ตอนนี้ไม่มี
ส่วนปริมาณน้ำในสี่เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยายังมีเพียงพอต่อการใช้อุปโภคบริโภคจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้
แต่ถ้าหากไม่เพียงพอจะแก้ปัญหาด้วยการขุดเจาะน้ำบาดาล หกพัน บ่อ
พื้นที่ที่น่าเป็นห่วงคือพื้นที่นอกเขตชลประทาน
เพราะมีพื้นที่ที่เข้าใกล้วิกฤตเกินครึ่งของประเทศ
รวมแล้วมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง อำเภอใน สี่สิบสอง จังหวัด
นายนิพนธ์ พัวพงศกร นักวิชาการเกียรติคุณสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย
เกิดจากการไม่กระจายอำนาจ ไม่เคยมีการสำรวจความต้องการใช้น้ำจากทุกฝ่าย
จึงเสนอให้รัฐบาลตั้งเป็นคณะกรรมการเข้ามาดูแลการบริหารจัดการน้ำอย่างถาวร
ก็จะต้องมี คือเราเรารู้ว่าปัญหาของระบบบ้านเราคือปัญหาหน่วยราชการ
คือการไม่บูรณาการกันระหว่างหน่วยงานต่างๆ
เวลาเกิดปัญหาเนี่ยเราตั้งคณะกรรมการอนุกรรมการชุดต่างๆ
แต่ละชุดก็ไปดูแลแต่ละเรื่องเช่นไปดูแลเรื่องมหาทัยไปดูแลเรื่อง
ไม่มีน้ำปลาปลากรมชลประทานไปดูแลเรื่องการจัดสรรน้ำ
เพื่อเพื่อเกษตรบ้างเพื่ออะไรต่างบ้างต่างคนต่างก็ไปทำกัน

ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ทั่วโลกนั้น

ในประเทศไทยมีอากาศร้อนแต่ว่ามีฝนตกแล้วก็มีลูกเห็บตกในภาคอีสาน
ส่วนต่างประเทศครับมีทั้งเรื่องของฝนตกทั้งเรื่องของหิมะละลายรวมทั้งภัยแล้งติดตามในจับตาเตือนภัยครับ
เปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัย
คุณผู้ชมครับมาเจอกันในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เช่นเคยครับ
เราจะย้อนกลับไปดูนะครับเจ็ดวันที่ผ่านมา
แต่ละจุดบนโลกของเราใบนี้นั้นต้องเผชิญกับภัยทางธรรมชาติอะไรกันบ้าง

หลายจุดในเมืองไทยครับต้องเจอกับเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในภาพณขณะนี้นะครับ
นี่คือเหตุการณ์พายุฤดูร้อนนะครับ
เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
เกิดขึ้นในหลายอำเภอของจังหวัดบุรีลำครับ
พายุลมแรงหอบเอาทั้งฝนแล้วก็ลูกเห็บตกขาวโพลนเหมือนกับหิมะยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวนะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้หลังคาโรงเรียนหลายแห่งถูกพัดปิวเปิดออกนะครับ
ต่อกันที่บริเวณภาคตะวันตกเฉียงเหนือของปากีสถาน

ที่นี่ก็ต้องเจอกับพายุฝนตกหนักเช่นเดียวกัน
ฝนที่ตกลงมาก็ทำให้เกิดดินสไลด์ทับหลังคาบ้านเรือนประชาชนหลายสิบหลังนะครับ
จนทำให้สองทานน้ำแข็งที่ถูกประกาศให้เป็นมรดกโลกกำลังละลายอย่างรวดเร็ว
ซึ่งก็เป็นผลกระทบมาจากภาวะโลกร้อนทำให้กิจกรรมปีนยอดทานน้ำแข็งขึ้นไปชมความสวยงามที่มีมากว่าหนึ่งร้อยปีต้องปิดฉากลงครับ
เพราะว่าตอนนี้จีนที่อยู่บริเวณต้นน้ำมีการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่
ก่อนที่จะปล่อยผ่านเมียนมาลาวไทยกัมพูชาและเวียดนาม
จะเป็นประเทศสุดท้ายแล้วครับที่อยู่บริเวณปลายแม่น้ำโขง
ที่จะได้รับน้ำจากการจัดสรรมาตามรุ่มน้ำโขงแห่งนี้
มาต่อกันที่ปาเหลาครับหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก
ตอนนี้ก็ประสบกับภัยแรงอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับและอาจจะไม่มีน้ำกินน้ำใช้ภายในเดือนนี้
เบื้องต้นต้องขอความช่วยเหลือเร่งด่วนจากทางการประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันแล้ว
เพื่อที่จะจัดส่งน้ำมาให้ป่าเหล่าใช้ยังชีพประชาชนในพื้นที่ต่อไปครับ
ประชากรกว่า ยี่สิบ ล้านคนในบังกลาเทศต้องดื่มน้ำที่ปนเปื้อนสารหนูนะครับ
ซึ่งสารหนูนี่เองก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคต่าง
ว่าโรคมะเร็งในตับไตกระเพาะปัสสาวะและโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
จนตอนนี้เนี่ยนะครับมีผู้เสียชีวิตสูงถึง สี่หมื่นสามพัน คนต่อปีครับ

มีรายงานเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด หกจุดเก้า ลึกลงไปใต้ดิน สามสิบสาม กิโลเมตร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วานูอาตูนะครับบนเกาะแปซิฟิกใต้
แรงสั่นสะเทือนรู้สึกได้ในหลายเมืองเลยทีเดียว
แต่จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ไม่มีรายงานความเสียหาย
รวมไปถึงการประกาศเตือนภัยคลื่นยักษ์ซึนามิแต่อย่างใดครับ
ปิดท้ายกันที่เม็กซิโกนะครับเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม
ที่ตอนนี้ประเทศหลายประเทศตื่นตัวเหลือเกิน
ล่าสุดเม็กซิโกออกนโยบายจำกัดรถยนต์
เพื่อลดจำนวนรถบนท้องถนนให้ได้ร้อยละสี่สิบในช่วงวันพุธ
เนื่องจากมลภาวะทางอากาศตอนนี้
ทะยานไต่ระดับอยู่ในภาวะรุนแรง
แล้วก็เริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในเมืองแล้ว
เช่นเดียวกับหลายจุดในเมืองไทยณขณะนี้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ละอองก็ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิต
รวมไปถึงสุขภาพของประชาชนเช่นเดียวกัน
ยังไงช่วงนี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวตามเทศกาลต่าง
คงต้องตรวจสอบทั้งในเรื่องของสภาพอากาศ
แล้วก็คุณภาพอากาศด้วยนะครับและนี่คือเนื้อบทของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ เอาละค่ะส่วนพาเหรดบันเทิง
สองสาวสวยของเรามีเรื่องราวของลูกกระตันยู

ใช่แล้วล่ะค่ะ คนหนึ่งนะคะบวช

รวมถึงอุทิศส่วนกุศลไปให้กับบุคคลที่
เสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เขาที่ก่อขึ้นด้วย

ใช่แล้วค่ะและไปติดตามปรากฏการณ์
ของนักแสดงหนุ่มสุดฮอตจากแดนกิมจิ

แน่นอนว่ามีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวังปาดน้ำตาแบบเราสองคนนะคะ

เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามในรายการพาเหรดบันเทิงนะคะ
เอาละค่ะและหลังจากที่จบพาเหรดบันเทิงนะคะ
ติดตามชมข่าวในพระราชสำนักและศึกสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพค่ะ
ติดตามข่าวอีกครั้งในครบข่าวดึกเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ
เราสามคนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อน

ดี ค่ะ ค่ะ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

ราชกุมารีทรงเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ
เรื่องการวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของจีนกับไทย
วันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้านาฬิกา
ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง
ซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพมหานคร หนึ่ง ชั่วโมง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ศาสตราจารย์ดรภัยรัตน์ทัตยพงศ์
ที่ปรึกษาอาวุโสสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์
และเทคโนโลยีแห่งชาติเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ
เรื่องการวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลก

หน่วยงานขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ของจีน
วทช สนองพระราชดำริ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เพื่อสารงานศึกษาวิจัยเรื่องวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของประเทศไทย
การลงนามในบันทึกความเข้าใจด้านการวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลก
ระหว่างมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยของประเทศไทยจำนวน สี่ แห่ง
ซึ่งเคยส่งหรือสนใจจะส่งนักวิจัย นักวิทยาศาสตร์
ไปร่วมคณะสำรวจขั้วโลกใต้กับหน่วยงานขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้
ได้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยบูรพา
สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน และ สวทช.
ในฐานะหน่วยงานประสานงานกับสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีน
เพื่อพัฒนาความร่วมมือในการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลก
ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ด้านชีววิทยาทางทะเล สมุทรศาสตร์ ธรณีฟิสิกส์ และธรณีเคมี
ขอบเขตของความร่วมมือคือแลกเปลี่ยนประสบการณ์และองค์ความรู้

แลกเปลี่ยนนักวิจัยและนักศึกษา
รวมถึงการให้คำแนะนำซึ่งกันและกัน
ดำเนินกิจกรรมทางวิชาการร่วมกันอาทิ การประชุมวิชาการ
การจัดทำโครงการวิจัยร่วมกัน
แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมการดำเนินงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
สนับสนุนการทำกิจกรรมเพื่อการประสานความร่วมมืออันดี
ก่อนหน้านี้มีการลงนามในข้อตกลงความร่วมมือ
ระหว่าง สวทช และหน่วยงานขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้
สวทช ในฐานะฝ่ายเลขานุการโครงการวิจัยขั้วโลกตามพระราชดำริ
ในมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ได้ประสานงานกับมหาวิทยาลัย คัดเลือกนักวิทยาศาสตร์ไทย
ไปร่วมกับคณะสำรวจทวีปแอนตาร์กติกแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายชื่อเพื่อขอพระราชทานพระราชวินิจฉัย
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

ทั้งนี้ทรงมีพระราชวินิจฉัยให้นักวิทยาศาสตร์จากสามมหาวิทยาลัย
คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยบูรพา
และสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์
ไปศึกษาวิจัยร่วมกับคณะสำรวจทวีปแอนตาร์กติกของจีนทุกปี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา
ปัจจุบันมีนักวิทยาศาสตร์ไทยได้เดินทางไปร่วมศึกษาวิจัย
วิทยาศาสตร์ขั้วโลกกับคณะสำรวจของจีนแล้ว ห้า คน
และอยู่ระหว่างการประสานงานเพื่อส่งนักวิทยาศาสตร์ไทยอีกสองคน
ไปร่วมกับคณะสำรวจในปี สองพัน
เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปมหาศาลาประชาชน

ประธานสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีน
และมีพระราชปฏิสันถานด้วยนายจางเต๋อเจียง
เรื่องความจำเป็นที่จะต้องจัดการบริหารน้ำ
โดยกล่าวถึงเขื่อนซานเสียว่า
มีประโยชน์เรื่องการบริหารน้ำตามน้ำมากน้ำน้อย
รวมถึงการเดินเรือคมนาคมทางน้ำสะดวกขึ้นมาก
นอกจากนี้ยังมีประโยชน์เรื่องการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วย
ส่วนความจำเป็นที่จะต้องใช้รถไฟเป็นการประหยัด
หากมีรถไฟติดต่อกันได้ถึงทวีปเอเชีย
จะทำให้การติดต่อภายในภายนอกประเทศ
สะดวกไปมาหาสู่กันง่าย

การค้าระหว่างประเทศเจริญขึ้นมาก
พร้อมกันนี้ประธานสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติจีน
ได้กล่าวถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ในตอนค่ำสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
นายธีรกุลนิยม เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง

เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายฟู่เสวยจาง
อดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน

เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก
นายธีรกุลนิยม เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง
ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารทั้งสามเหล่าทัพ
ทีมประเทศไทยและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง
พร้อมคู่สมรส เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก
ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน
อย่างเป็นทางการ ระหว่างวันที่ สี่ถึงหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสถานที่ต่างๆของสาธารณรัฐประชาชนจีน
ในวันนี้ทำให้ทราบว่าความตกลงทั้งหลาย เช่น
การลงนามบันทึกความเข้าใจเรื่องการวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของจีน
กับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช นั้น
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระมหากรุณาธิคุณ
ในการพระราชทานคำแนะนำและประสานความร่วมมือกับจีน
จนเกิดการลงนามครั้งนี้ เพื่อส่งนักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์ไทย
ไปร่วมคณะสำรวจขั้วโลกใต้กับหน่วยงานขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้
ได้มีส่วนร่วมในการวิจัยกับองค์กรระดับนานาชาติ
เพื่อนำความรู้ใหม่ๆกลับมาพัฒนาประเทศ
หลังจากนี้จะทรงติดตามผลการดำเนินงานและตรวจสอบต่อไป
เพื่อให้ได้ผลจริงจัง
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน

สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
เสด็จไปยังโรงเรียนพรเจริญวิทยาอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬ
ทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสา
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
รวมทั้งทรงเยี่ยมราษฎรบ้านเอราวัณและหมู่บ้านใกล้เคียงที่ไปเฝ้ารับเสด็จ

แก่ผู้บริจาคเงินสมทบมูลนิธิพอสว.
เข็มเครื่องหมายพอสวเข็มพระนามาภิไธย
และโล่แก่ผู้แทนกรรมการอนุกรรมการ
แก่ผู้แทนนักเรียนและยารักษาโรคแก่ผู้สูงอายุ
จากนั้นทรงเยี่ยมและมีพระปฏิสันฐานกับราษฎร

โปรดให้หน่วยแพทย์พอสวจากส่วนกลาง

ร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์

ในการนี้ทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้าสี่คน

หลังจากมีพระวินิจฉัยร่วมกับคณะแพทย์แล้ว
ที่โรงพยาบาลศิริราชและโรงพยาบาลจุฬาภรณ์

แก่ผู้ป่วยและญาติเป็นอย่างยิ่ง
โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้หน่วยแพทย์พอสวจังหวัดบึงกาฬเฝ้า
ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
มีพระดำรัสกับสมาชิกพอสว.
เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนต่อไป
วันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
มีประชาชนและพระภิกษุสามเณร
ตลอดจนคณะบุคคลและหน่วยงานองค์กรต่างๆ
เดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมนำใจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
ด้วยความจงรักภักดี อาทินายเอดัวโด เฟรลูอิสตาเกล
อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐชิลี
และผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐชิลี
สำหรับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และนายคาเบียเบเกอร์
เอกอัครราชทูตชิลีประจำประเทศไทยและคณะผู้ติดตาม
คณะเจ้าหน้าที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนเขตคันนายาว
คณะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไพรขลาอำเภอชุมพลจังหวัดสุรินทร์เป็นต้น
โดยในวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้า
สำนักพระราชวังจะปิดการลงนามถวายพระพรหนึ่งวัน
และจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรได้ในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป
สารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
ชุดแม่ของแผ่นดินวันนี้เสนอตอนสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเห็นความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้
โดยเฉพาะผืนป่าซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของลุ่มน้ำสำคัญในเขตพื้นที่ภาคเหนือ
บางพื้นที่ถูกบุกรุกทำไร่เลื่อนลอย ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ
จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องหาแนวทางแก้ไข
โดยจะตั้งสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริขึ้นในเขตพื้นที่ภาคเหนือ
เพื่อรักษาป่าไม้ต้นกำเนิดของลุ่มน้ำต่างๆไว้ก่อนที่จะเสียหายไปมากกว่านี้
สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริดอยม่อนล้าน อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่
เป็นหนึ่งในสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพื่อเป็นสถานที่ให้ความรู้ในการทำการเกษตรอย่างถูกวิธีแก่เกษตรกร
ให้ได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น มีรายได้พอเพียงเลี้ยงตนเองและครอบครัว
และที่สำคัญสามารถหยุดยั้งการบุกรุกทำลายป่า
ทำให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของป่าต้นน้ำลำธาร
รัก หวงแหน ร่วมมือร่วมใจกันอนุรักษ์
และฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลายจนเสื่อมโทรม
ให้ฟื้นคืนกลับมาเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ดังเดิม
ชาวบ้านเริ่มเข้าใจว่าถ้าไม่มีป่าเนี่ยชาวบ้านอยู่ไม่ได้นะครับ
ป่าต้องให้น้ำกับพวกเขา ฉะนั้นเขาเลยร่วมใจกันรักษาป่า
ไม่ไปตัดไม้ทำลายป่าในตรงที่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ
การขยายผลให้ชาวบ้านนะครับ หลังจากตั้งโครงการมาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้
ด้านการปลูกผักการปลูกชากาแฟแล้วก็ไม้ผลนะครับ
ชาวบ้านสามหมู่บ้านที่เข้ามาเรียนรู้เนี่ย
เราได้ขยายผลสู่เกษตรกรทุกหลังคาเรือน
ไม่ว่าจะเป็นการปลูกกาแฟส่งเสริมการปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับเป็นพืชที่ทำรายได้แล้วก็ ให้กับชาวบ้านในระดับหนึ่งนะครับ
ทำให้ชาวบ้านมีความสนใจเรียนรู้เองทำเองได้นะครับ
ปัจจุบันสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงแห่งนี้
ได้ศึกษาทดลองค้นหาพันธุ์พืชที่เหมาะสมกับการปลูกบนพื้นที่สูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร

โดยเฉพาะพืชผัก ไม้ผล และไม้ดอกเมืองหนาวชนิดต่างๆ
จึงได้ขยายผลงานวิจัยไปสู่เกษตรกรในพื้นที่
ส่งเสริมให้นำไปเพาะขยายพันธุ์ปลูกในพื้นที่ของตนเอง
ผลผลิตที่ได้ก็ส่งจำหน่ายให้แก่โครงการหลวง
เกษตรกรจึงมีรายได้มั่นคงหมุนเวียนตลอดทั้งปี
นับเป็นการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎร
ที่ประสบผลสำเร็จอย่างยั่งยืน
ทำไร่เลื่อนลอยค่ะ
ตัด ตัดไม้แล้วตัดต้นไม้แล้วก็ถังปลูกข้าวโพดปลูกข้าวอย่างเงี้ย
พอปลูกปีสองปีก็ต้องไปเปิดป่าใหม่
ปลูกเรื่อยอย่างค่ะแล้วก็ทำไร่ฟินกันค่ะ
พอเดี๋ยวนี้มีโครงการของ ในหลวงเข้ามาแล้วนี่ การเป็นอยู่ก็ดีขึ้น
เรามาเรียนรู้ที่โครงการหลวงแล้วก็ไป ทำที่บ้านค่ะมี ปลูกผักหลายๆอย่างค่ะ
ผู้หญิงก็ปลูกผักผู้ชายก็มีไม้ผล มีกาแฟมีชามาเสริมค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ครอบครัวก็ไม่ต้องไปรับจ้างที่ข้างนอกในเมืองค่ะ
ได้อยู่ร่วมกันครอบครัวอบอุ่นค่ะแล้วก็การเป็นอยู่ก็ดีขึ้นค่ะ
รายได้เฉลี่ยต่อปีก็ประมาณสี่ห้าหมื่น
นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริในแต่ละพื้นที่
เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรธรรมชาติและวัฒนธรรมของชาวไทยภูเขา
เนื่องด้วยสภาพพื้นที่ที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูง
ปกคลุมด้วยป่าไม้เขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์
อากาศบริสุทธิ์ มีไม้ผล พืชผักต่างๆ
มีไม้ดอกสวยงามสลับกันผลิบานตามฤดูกาล
ให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความงดงามของธรรมชาติได้ตลอดทั้งปี
และผู้มาเยือนยังจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตธรรมชาติ
ในการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนระหว่างคนกับป่าอีกด้วย
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ที่ทรงทุ่มเทพระวรกาย พระวิริยะอุตสาหะ
ราษฎรของพระองค์จึงได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้อยู่ดีกินดี
และขณะเดียวกัน ราษฎรก็ได้ร่วมกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่อุดมสมบูรณ์
เป็นการสร้างประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่ประเทศชาติและโลกไปพร้อมกัน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ